ที่สุดก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คนร้ายที่ก่อเหตุเข้าไปกราดยิงชิงทองคำในห้างโรบินสันที่ลบบุรี
ตายไปสามบาดเจ็บอีกสี่คุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะตกลงแล้วคนร้ายไม่ได้หนีไปไหน
ยังคงอยู่ในพื้นที่หลังก่อเหตุยังคงทำงานตามปกติ
เป็นถึงผอโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรี
ถูกต้องนะฮะอยู่ที่นั่นนั่นแหละ

คือตำรวจเองเขาก็แกะรอยติดตามอยู่นะฮะ

นี่ครับนายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือโฉมหน้าของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้ปืนเข้าไปกราดยิงแล้วชิงทองคำจากร้านทองโอโรล่าที่ห้างโรบินสันลบบุรี

นายคนนี้ชื่อว่านายประสิทธิชัยนามสกุลเขาแก้วอายุสามสิบเก้าปีชื่อเล่นชื่อกอล์ฟ นะฮะ
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าพอก๊อฟ
เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ขออนุมัติศาลออกหมายจับช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
และเจ้าหน้าที่แกะรอยจนรู้ว่าบ้านอยู่ในพื้นที่จังหวัดลบบุรี
ไปรวบตัวได้ทางหลวงสายสามหนึ่งหนึ่งที่ท่าวุ้งลบบุรีค่ะ
นี่ฮะโอ้โหแล้วเดี๋ยวนะฮะทำไมถึงแกะรอยได้ติดตามจับได้ยังไงเนี่ย
ดูภาพตรงกลางนี้ฮะตอนที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฮานุมานของกองปราบรามไปคุมตัวมา
เพื่อเอามาสอบสวนดำเนินคดี เห็นไหมฮะ ค่ะ
ต้องอารักขาอย่างแน่นหนานะครับ นายคนนี้นี่ก่อเหตุเอาไว้ ฆ่าไปสามศพ
ใช่ค่ะ คนเจ็บอีกสี่ สิบสามวันที่ผ่านมานะครับ
ตั้งแต่พระรหัสสบดีที่เก้ามกราคมสองทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีที่เข้าไปก่อเหตุ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดลบบุรี ไปทำงานที่โรงเรียนที่จังหวัดสิงห์บุรี
ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เพื่อนบ้านบอกว่า เนี่ยพอเป็นข่าวใหม่ข่าวนี้ดัง ก็ยังคุยกันอยู่เลยกับในกอล์ฟเนี่ย

กอล์ฟเนี่ยบอกโอ้โหโจรที่มันก่อเหตุนี่มันเลวมันชั่วมากเลยนะ
ผู้ต้องหายังตอบกลับบอกว่าเออใช่มันน่ายิงทิ้งได้เนี่ย
เนี่ยค่ะ ดูบรรยากาศตอนควบคุมตัวดูหน่อยค่ะ
ตำรวจยืนยันว่าไม่ได้จับแพ้นะคะ

ตำรวจยืนยันว่าหลักฐานชัดและผู้ต้องหาคนนี้เป็นคนที่ตำรวจจับตาตั้งแต่วันแรกๆหลังก่อเหตุ
พบตรท่านสับขาหลอกคุณเขมสอน
ใช่ค่ะหลอกทุกคนเลยค่ะ บอกว่าหนีไปชายแดนแล้ว

ใช่ไหมก็เป็นวิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่อาจจะไปว่าท่านก็ไม่ได้หรอก
ใช่ค่ะเป็นเทคนิคการทำงานของตำรวจจริง
ตำรวจบอกว่าถ้าให้ข้อมูลอย่างละเอียดเนี่ยคนร้ายเขาไหวตัวทัน
ตอนที่ชุดปฏิบัติการพิเศษชุดฮนุมานของกองบังคับการกองปราบราม
ซึ่งอยู่ที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวที่ลบบุรีนะฮะ
ท่านได้ยินเมื่อสักครู่เนี่ย ชาวบ้านปรบมือนะโหร้องรวมทั้งโหไล่ผู้ต้องหาคนนี้ด้วยแหละ
เพราะว่าก่อเหตุไว้โหดเยี่ยมเหลือเกินอะนะฮะ
เหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราไล่เลียงให้นะครับท่านผู้ชมครับ

ถูกต้องค่ะโดยเฉพาะสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้นะคะ
เพราะว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยพ่อเป็นตำรวจเกษียณถูกต้องแม่เป็นครู
ตัวเองเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมีฐานะภรรยาสวยเพิ่งแต่งงาน

ใช่แล้วทำไมถึงก่อเหตุโหดเยี่ยมแบบนี้
ปืนเนี่ยที่ใช้ก่อเหตุที่ตำรวจเขาไล่ติดตามหาใครครอบครองบ้างเนี่ย
ชนิดนี้ไปเอาของพ่อมา
รถ จักรยานยนต์ที่ใช้ไปเอาของพ่อตามา ใช้ก่อเหตุนี่
ก่อเหตุแล้วบอกผมเอาทองไปโยนทิ้งแม่น้ำแล้วหากันทั้งวันยังไม่เจอ
นี่มีรายงานข่าวล่าสุดมาว่าเจอทองแล้วนะครับ
ความคืบหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านตามอยู่กับเราที่นี่

ฟังพบตรก่อนครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่จับกลุ่มตัวนายประสิทธิชัย
เขาแก้ว หรือว่าในกอล์ฟวัยสามสิบเก้าปีผู้ต้องหา
คนสำคัญในคดีนี้ได้นะครับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะซึ่งช่วงสิบสามวันที่ผ่านมา
ท่านก็ขึ้นลงขึ้นลงกรุงเทพลบบุรีอยู่ทุกวัน ค่ะ
นะครับก็ไปสอบปากคำด้วยตัวเองทันทีเลยนะครับ
ใช้เวลาอยู่สักสิบห้านาทีนะฮะได้ออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชน
บอกว่าเมื่อวานนี้สารอาญาอนุมัติหมายจับ นายประสิทธิชัยเขาแก้ว
หรือในกอล์ฟวัยสามสิบเก้าปีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุกราดยิงแล้วชิงทองคำ
จากร้านทองที่ห้างโรบินสันลบบุรีได้ทองคำไปน้ำหนักยี่สิบแปดบาท
มูลค่าเป็นเงินนี่ก็หกแสนกว่าบาทตำรวจไปคุมตัวได้
แล้วนำมาสอบปากคำสอบสวนเบื้องต้น
นายประสิทธิชัยให้การรับสารภาพว่าทำจริงอืมอ่า
ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีอันนี้พบตรบอกนะครับ
เดี๋ยวจะนำตัวเข้ากรุงเทพแล้วจะแถลงรายละเอียดของคดีอีกครั้ง
วันพรุ่งนี้สิบนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งท่านก็ไม่ต้องไปไหน
เปิดไทยรัฐทีวีรอดูแถลงข่าวเมื่อไหร่ท่านได้ดูแน่
ว่ารายละเอียดของคดีเป็นยังไงมีใครเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อะไรยังไงบ้าง
แต่เบื้องต้นนะวันนี้เนี่ยพลตำรวจเอกจากทิพย์บอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกว่าเขาสำนึกผิดเกี่ยวกับการกระทำที่ทำไปอืม
สาเหตุจูงใจในการก่อเหตุ ตอนนี้ยังต้องสืบสวนขยายผลเพิ่มเติม
ยังเปิดเผยไม่ได้แต่ผู้ต้องหาบอกว่าทำคนเดียว
อ่าแล้วก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าคงจะหนีไม่พ้น
ตอนจับกลุ่มก็ไม่ได้ขัดขืน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
นายประสิทธิชัยคนนี้ครับท่านผู้ชมครับที่ตลอดสิบสามวันที่ผ่านมา
ยังอยู่บ้านปกติใช้ชีวิตกับครอบครัวตามปกติ
ไปสอนหนังสือไปโรงเรียนตามปกติทำกิจกรรมทุกอย่างของโรงเรียนตามปกติ
นี่คือคนที่ตำรวจติดตามตัวไว้ตั้งแต่แรก ยืนยันว่าไม่มีการจับแพะ ใช่ค่ะ
มีหลักฐานทุกอย่างสามารถมัดตัวได้
ซึ่งเป็นผอโรงเรียน จังหวัดสิงห์บุรี
สาเหตุต่างๆนะครับซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถ
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนหรือผู้สื่อข่าวนะครับ
พรุ่งนี้เวลา สิบโมงครึ่งนะครับ เพราะกระบวนการยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ผู้ต้องหาเบื้องต้นรับสารภาพไหมคะ ก็ขอขอพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ เบื้องต้นก็ไม่ได้
เขาบอกไหมครับ เขาบอกไหม เขาบอกแรงจูงใจครับผบครับ เขาบอกเบื้องต้นนะครับ แต่ผมก็บอกท่านไม่ได้อ่าพรุ่งนี้ดีกว่าครับครับ
ครับ อย่างเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือพ่อที่เป็นอดีตตำรวจใช่ไหมคะ ก็
ยังเป็นความลับอยู่นะฮะนะครับ อยากจะบอกเหมือนกัน

ครับ มีรายงานจากคนที่รู้จักเขาเขาเคยพูดเปรยๆว่าอยากโดนวิสามัญอยากให้โดนจับนาทีที่จับกุม
เขาพูดอย่างนั้นไหมคะ ก็ขอสงวนไว้

คือมีรายงานข่าวบอกว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขารับสารภาพ
เขาบอกว่าที่เลือกเวลาก่อเหตุ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีวันที่เก้าเนี่ยนะ
เป็นเพราะว่าช่วงเลิกงานพอดี
ก่อนก่อเหตุสองทุ่มไปบอกพ่อตากับแม่ยายว่าจะไปทำธุระ

อยากตายตั้งแต่แรกเพราะเครียดทำให้พ่อแม่เดือดร้อนมาตลอด
รู้สึกว่าตัวเองเป็นปัญหาอยากจะจบปัญหา
ยิงคนอื่นเพื่อที่จะให้ตำรวจไปจับแล้วจับตาย
แต่ตอนก่อเหตุไม่มีตำรวจอยู่เขาอ้างแบบนี้นะ
เป็นรายงานข่าวนะว่าคำรับสารภาพของเขาเป็นแบบนี้
แล้วก็บอกว่าหลังก่อเหตุเนี่ยสองสามวันแรกก็เครียด
แต่หลังเริ่มไม่เครียดแล้วตั้งใจว่าจะมอบตัว
ภายในสองสามวันนี้แต่ไม่ทันตำรวจจับซะก่อน
แล้วก็มีเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปวนเวียนวนเวียนอยู่แถวบ้าน
รายงานข่าวก็บอกว่าผู้ต้องหาก็อ้างเรื่อง
ก็อย่างที่พบตรบอกครับเดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังรายละเอียดใช่ค่ะ
โมงครึ่งนำตัวมาแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ท่านก็เปิดไทยรัฐทีวีรอดูพรุ่งนี้เลยนะครับ
ว่าการแถลงข่าวจะเป็นยังไงเผลอคืนนี้คงขยายผลอะไรได้อีกเยอะนะฮะ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่คุมตัวไปสอบปากคำเบื้องต้น
ที่วอรูมของชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนี้ที่สถานี ตำรวจท่องเที่ยวที่ลบบุรีนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวนายประสิทธิชัย
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่มณฑนทหารบกที่สิบสามลบบุรีนะครับ
เพื่อที่จะขยายผลเพิ่มนะครับ
แล้วพอชาวบ้านเขาทราบข่าวนะ เขาบอกโอ้โหโล่งใจมาก
โล่งใจมากที่จับได้สักทีหนึ่งสิบสามวันนี่โอ้โห คือมันรู้สึกไม่อุ่นใจ
วันว่าคนร้ายมันจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
เดี๋ยวท่านฟังเสียงหน่อยนะฮะชาวบ้านประชาชนชาวลพบุรีนะครับ
ที่มาดูการจับกลุ่มผู้ต้องหาในวันนี้นะครับ
ดีใจครับผมตั้งแต่เช้าผมมาเฝ้าอยู่นี่เลยครับ
ผมไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยครับ
รู้สึกว่าและขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกนายนะครับ
ขอบคุณนะครับที่ ทำครั้งนี้สำเร็จนะครับ
ประชาชนได้สบายใจกันนะครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะเพราะว่าติดตามข่าวมาตั้งแต่เริ่มที่เกิดเหตุนะคะ
ถ้าเป็นตั้งแต่อยู่ในเกิดเหตุคงเจอกันแล้วล่ะ
อย่างน้อยอยากจะขับรถตามไปจี้มันเลยแหละ
แต่นี่พอได้ตัวจริงเนี่ยก็อยากจะอยากถามเขา ว่าเขาเนี่ย คิดอย่างไร
ทำไมเขาตัดอนาคตตัวเองอย่างนี้
จิตใจไม่ทราบว่าเขาทำด้วยอะไรเขาถึงทำกับคนได้ถึงสามคน
แค่ทองแค่เนี้ย แสดงว่าใจเขาไม่ได้ปกติ
ก็นอกจากโล่งใจนะแล้วก็สบายใจขึ้น
แล้วอยากถามว่าผู้ต้องหาทำไปเพราะอะไรเนี่ย

ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรพอจับผู้ต้องหาคดีนี้ได้แล้วเป็นผอโรงเรียนด้วยเนี่ย
การงานก็ดีหน้าที่ก็ดีอะไรก็ดี
ก่อเหตุโหดเยี่ยมขนาดนี้ท่านคิดยังไงลองบอกข้อความมาหน่อย
ทีนี้คำถามสำคัญก็คืออะไรคือหลักฐาน
ที่ทำให้ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับและจับคนร้ายได้
อะไรคือหลักฐานสำคัญ ตำรวจบอกว่าตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ครับ
ระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจมือดีมาจากทั่วประเทศเลยนะคะ
ไล่จากตั้งแต่แรกก็คือเรื่องของการแต่งตัวของคนร้าย
ตำรวจก็เลยแยกกลุ่มไปว่าคนร้ายมันไม่น่าจะใช่โจรกระจอกธรรมดา
ธรรมดาไม่น่าจะใช่คนติดยาเสพติดแล้วไม่มีสตังค์แล้วก็มาก่อเหตุนี้
ดูจากการแต่งตัวดูจากปืนจากปืนนี่แหละค่ะสำคัญ
เจ้าหน้าที่นะคะไปไล่ดูว่าปืนรุ่นนี้ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
มีใครครอบครองปืนรุ่นนี้บ้างเพราะว่าปืนรุ่นนี้ไม่ค่อยมีขายแบบปืนเถื่อน
เวลาซื้อต้องซื้ออย่างถูกต้องแล้วมันจะมีใบปสี่
ไล่จากใบปสี่ว่าใครเป็นผู้ครอบครองบ้าง
หลังจากนั้นอีกหนึ่งอย่างสำคัญเลยนะคือท่อเก็บเสียงของปืนนี้
อันนี้ตำรวจไปได้ข้อมูลมาด้วยว่ามันมีไม่เท่าไหร่หรอก
ท่อเก็บเสียงแบบนี้ในลบบุรีมีไม่กี่คนหรอกที่ซื้อท่อเก็บเสียงแบบนี้
จนแบบจนได้ตัวคนร้ายคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะตำรวจบอกว่าระดมนักสืบมือดีเลยนะผนึกกำลังกันนะคะ
ไล่ตรวจสอบใบปสี่คือใบทะเบียนปืนที่ระบุชื่อผู้ซื้อเป็นเจ้าของในจังหวัดลบบุรี
มีคนครอบครองปืนรุ่นนี้สองร้อยหกสิบเจ็ดคน
และหนึ่งในสองร้อยหกสิบเจ็ดคนคือพ่อของนายประสิทธิชัยหรือก๊อฟผู้ต้องหาค่ะ
ซึ่งพ่อของผู้ต้องหาเป็นตำรวจนอกราชการ
มีชื่อของพ่อของผู้ต้องหานะหนึ่งในคนครอบครอง
ทีนี้ทีมสืบสวนขยายผลต่อไปเจาะกลุ่มคนที่เขาชอบเล่นปืน
เพราะปืนรุ่นนี้ราคาสูงใช้ท่อเก็บเสียงด้วย
หมายความว่าคนร้ายต้องรู้ว่าปืนรุ่นนี้มันสามารถมาดัดแปลงใส่ท่อเก็บเสียงได้
จะต้องฝึกฝนมาเป็นอย่างดียิงปืนบ่อย
ก็เลยลงลึกไปในประเด็นตรงนี้นะคะ
และต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของตำรวจนะ
ที่ตีวงไปที่เรื่องของการซื้อขายปืนและท่อเก็บเสียงในพื้นที่ลบบุรีแล้วมันไปเจอ

ก็เลยทำให้พุ่งเป้าไปตรงจุดค่ะ
สอบปากคำพยานแวดล้อมจนรู้ว่านายประสิทธิชัยคนนี้
สั่งซื้อท่อเก็บเสียงจากแหล่งขายในพื้นที่จังหวัดลบบุรี
แต่ต้องวงเล็บว่ามันผิดกฎหมายนะคะเขาห้ามขายกันนะคะท่อเก็บเสียงเนี่ย
เป็นการแกะรอยที่เป็นหลักฐานสำคัญนะคะ
ทำให้สามารถปิดคดีนี้ได้สำเร็จหลักฐานมันชัด
จนสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับและรวบตัวได้
คือพอตำรวจเจอชื่อพ่อของนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเป็นคนครอบครองปืนเนี่ยค่ะ
ก็เอาหลักฐานอื่นมาเชื่อมโยงจนค่อนข้างมั่นใจ
รวบรวมหลักฐานทั้งหมดขอศาลอาญาออกหมายจับ
สารท่านอนุมัติออกหมายจับตั้งแต่เมื่อวานนะคะช่วงค่ำเมื่อวาน
พอออกหมายจับเรียบร้อย ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานของกองบังคับการปราบปรามแกะรอย
แกะรอยนายประสิทธิชัยตั้งแต่บ้านพักในพื้นที่จังหวัดลบบุรี ครับ
ตอนเดินทางไปสอนหนังสือที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี
แกะรอยไปอย่างช้า
คือเจ้าหน้าที่บอกว่านายประสิทธิชัยน่าจะแบบ สบายคิดว่าตำรวจหลงทางแล้วแหละ
พบตรถึงขั้นบอกว่าคนร้ายไปชายแดนแล้วอะไรแบบนี้
เลยแบบเออทำตัวสบายไม่ระแวงอะไร
เช้าวันนี้ค่ะชุดปฏิบัติการพร้อมยุทธโปรกรณ์ครบมือเลยนะคะ
สังเกตการณ์ตั้งแต่ที่บ้าน
ทะเบียนเจ็ดกไก่นเนสี่เก้าสามกรุงเทพ

ตามไปจนถึงทางหลวงสายสามหนึ่งหนึ่งตำบลท่าวุ้งอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี

เจ้าหน้าที่ล้อมรถและแสดงตัวเข้าจับกลุ่มนายประสิทธิชัยทันที
ระหว่างการจับกลุ่มเจ้าหน้าที่บอกว่า

สบายคิดว่าตำรวจหลงทางแล้วไปหานู่นชายแดนแล้วละมั้ง ครับ
ชะล่าใจอยู่ในพื้นที่ใช้ชีวิตปกติ
นี่สุดท้ายไปรวบตัวได้นะคะ

ในรถไม่มีปืน

เป็นขนาดเก้ามอมอขนาดเดียวกัน
กับที่ใช้ก่อเหตุหลายนัดเลยนะคะ

ชุดจับกลุ่มก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
แล้วก็นำตัวนายประสิทธิชัยไปสถานีตำรวจท่องเที่ยว

กระสุนปืนเก้ามอมอที่เจอในรถ
เป็นขนาดเดียวกันกับที่คนร้ายใช้ก่อเหตุก็เลยต้องส่งต่อ
ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอย่างละเอียด
เพื่อนำมาประกอบในสำนวนคดีค่ะ
ตรงนี้หลายคนสงสัยคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาสงสัย
ถ้าเกิดเป็นไปตามคำรับสารภาพของนายประสิทธิชัยจริงนะ
ว่าก่อเหตุนี้ที่ยิงคนตายที่ร้านทองเนี่ย
เพราะว่าอยากจะถูกวิสามันอยากตาย
ทำไมตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มไม่สู้ล่ะ
ขัดขืนล่ะถูกวิสามันถูกยิงตายจริงตั้งแต่ตอนจับนะ
แล้วบอกว่าอยู่ไม่กี่วันก็โอ้โหสำนึกผิด
อยากจะมอบตัวประธานโทษฮะสิบสามวันแล้วครับ

ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ควบคุมตัวได้นะครับ
เจ้าหน้าที่นำตัวนายประสิทธิชัยไปชี้จุดนะ
เพราะเขาบอกว่าทองคำน้ำหนักยี่สิบแปดบาท

ค่ะ อันนี้ก็น่าสงสัยเนอะ นี่ฮะ
แล้วทำไมเอาทองไปโยนทิ้งน้ำ
คุณเขียนมาสอนอุตส่าห์ไปยิงคนตายตั้งสามคน
เจ็บอีกสี่ไปได้ทองคำมาคุณเขียนมาสอนจะโยนทิ้งน้ำเหรอ

หรือเพื่อคือมันไม่ได้โยนทิ้งน้ำลักษณะเหมือนกับ
เอาไปซ่อนเอาไว้แล้ววันหนึ่งฉันจะมางมอะ
คือเหมือนโยนไปเลยโยนทิ้งไปเลย

วันนั้นก็คือก่อเหตุเพราะ
คลั่งเพราะอยากตายจริง

แต่ว่าทางคดีแล้วมันต้องมีของกลาง

นี่คือภาพที่เจ้าหน้าที่นำนายประสิทธิชัย
ไปชี้จุดต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยให้การว่าเสื้อผ้าที่สวมใส่วันก่อเหตุ
นะหมวกคลุมไอ้โม่ง
ชุดเสื้อผ้ารองทงรองเท้าที่ใส่

รองเท้าเนี่ยมีรายงานข่าวบางรายงานข่าวก็บอกเอาไปเผาทิ้งหลังโรงเรียนเขาก็มี

ก็ไปเจอเสื้อผ้าของกลางอยู่จริงนะฮะ อ่า

เป็นเสื้อกางเกงนะก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว
แล้วนำไปชี้จุดทิ้งทองคำที่แม่น้ำ

ขณะนี้มีคำสั่งจากพบตรให้โอนสำนวนคดีในคดีนี้
จากตำรวจภูทรลบบุรี

ผู้ต้องหาไปทำการสอบปากคำอย่างละเอียด
แต่ยังไม่เจอทองนะฮะหาทั้งวันจนถึงตอนนี้
ยังไม่เจอทองคำ อืมเราพาคุณผู้ชมไปที่ลบบุรีค่ะ
ตอนนี้คุณทัศนัยโค้ดทองนักข่าวของเราอยู่ที่นั่นนะคะ
อยู่ที่ตำรวจท่องเที่ยวเป็นศูนย์ปฏิบัติการของตำรวจเขา
ในการตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
ล่าสุดที่นั่นเป็นยังไงติดตามจากคุณทัศนัยได้เลยนะคะ

ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวลบบุรีครับ

ข้างหลังผมเป็นรถจักรยานยนต์ของกลางที่ผู้ต้องหาใช้ในการก่อเหตุ
เมื่อสักครู่ถูกนำเข้ามาที่ท่องเที่ยวลบบุรีครับ
มาเก็บหลักฐานเพิ่มเติมและตอนนี้เนี่ยรถกระบาดคันนี้เนี่ย
ซึ่งคาดว่าจะมีการนำเข้าไปยังกรุงเทพเพื่อเตรียมแถลงข่าว
พร้อมกับผู้ต้องหาพรุ่งนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ซึ่งตอนนี้รถกำลังเคลื่อนตัวออกไป

ก็เป็นฟีโน่คันที่คนร้ายนั้นไปยืมพ่อตามานะครับ

ทะเบียนขอไข่ชชิงททหาร

ถูกนำออกไปแล้วคุณผู้ชมแล้วก็จะนำไปไว้ที่สพเมืองลบบุรีก่อน
เมื่อสักครู่ตำรวจบอกกับผมว่าเดี๋ยวจะอาจจะนะฮะอาจจะมีการนำรถคันนี้ไปไว้ที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อเตรียมแถลงข่าวต่อในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมนะฮะ
แต่ว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้
เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก
เนื่องจากว่าทีมข่าวของเราครับเดินไปเข้าห้องน้ำในท่องเที่ยวลบบุรีแห่งนี้ครับคุณผู้ชม
แล้วก็ไปเดินสวนไปเดินสวนกันกับผู้ต้องหาคือนายประสิทธิชัยครับ
ถูกใส่กุญแจมือใส่เสื้อสีเทาตัวเดิม
แล้วก็มีคอมมันโดเนี่ยล็อกตัวไว้สองคน
เดินเข้าห้องน้ำไปแล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ทีมข่าวของเรานั้นเดินสวนออกมาจ้องหน้ากันพอดี
มั่นใจว่านี่คือผู้ต้องหาร้อยเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมนะฮะ
แล้วตอนนี้เชื่อเหลือเกินว่าผู้ต้องหายังคงอยู่ในตำรวจท่องเที่ยวลบบุรีแห่งนี้นะครับ
แล้วก็มีรายงานด้วยว่ามีการเชิญตัวพ่อของผู้ต้องหา นะเข้ามาให้ปากคำนะในตำรวจท่องเที่ยวลพบุรีด้วย
ตอนนี้แสดงว่าถ้าเป็นอย่างที่เรารายงานคุณผู้ชมไป
นั่นหมายความว่าทั้งผู้ต้องหาทั้งพ่อของผู้ต้องหาได้เดินทางมาอยู่ที่ตำรวจท่องเที่ยวลพบุรีเรียบร้อยด้านใน
แต่เรายังไม่สามารถเข้าไปได้ด้านในเนี่ยนะฮะผมเข้าไปก็จะเห็นมีทางด้านของคอมมันโดครบชุดเลยยังอยู่ข้างใน
มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เดินทางมาอยู่ข้างในนะฮะผู้ต้องหาอยู่ข้างในพ่อผู้ต้องหาอยู่ข้างใน
รวมทั้งล่าสุดเรื่องของทองคำไปเจอแล้วที่บ้านของภรรยาของผู้ต้องหา
ภรรยาสารภาพแล้วว่าทองยังอยู่ที่บ้านมีการนำทองออกมาแล้วรวบรวมทั้งหมดเตรียมแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชม สิบโมงครึ่งติดตามกันต่อ
เมื่อสักครู่ตำรวจมาถ่ายภาพแล้วเก็บหลักฐานเอาไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับที่ตำรวจท่องเที่ยวลพบุรีนะครับถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมมากกว่านี้เราจะรายงานกลับไปทันทีนะฮะผมทัศนัยโค้ทองรายงานจากตำรวจท่องเที่ยวลพบุรีครับ
ขอบคุณคุณทัศนัยนะคะถ้าจากตามการรายงานของคุณทัศนัยเนี่ยผู้ต้องหายังอยู่ที่ลบบุรี มีการเรียกตัวพ่อไปสอบปากคำเพิ่มเติมเจอทองแล้วที่อ้างว่าไปทิ้งลงในแม่น้ำไปอยู่ที่บ้านแล้วภรรยาก็ยอมรับด้วยว่าทองอยู่ที่บ้าน ใช่ฮะ
โอ้โห คือภรรยานี่ก็เป็นครูนะ ถ้าจะบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยที่สามีก่อเหตุมาเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าจะบอกไปคนก็อาจจะเชื่อ
แต่ทีนี้พอไปเจอทองที่บ้านแล้วภรรยาบอกว่าทองก็อยู่ที่บ้านภรรยาเป็นคนบอกเองเนี่ย อันนี้ผมว่าตำรวจต้องขยายผลทั้งคืนอะ
ถูกต้องค่ะคือก่อนหน้านี้มีรายงานตามโลกโซเชียลนะนี่ภรรยานะคะก็หน้าตาสวยเป็นคุณครูเหมือนกับว่าภรรยาเองนี่แหละ
เพิ่งแต่งงานกันเนี่ย เป็นคนไปให้ข้อมูลกับตำรวจจนนำมาซึ่งการจับกลุ่มผู้ต้องหา
รายงานในโซเชียลเขาบอกแบบนี้นะว่าภรรยารู้เห็นข่าวแล้วรู้ว่าเอ้ย
เพราะเห็นว่ารองเท้าของผู้ต้องหาเหมือนรองเท้าที่สามีของเธอใส่

พบตรก็บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยเบื้องต้นสารภาพบอกผมทำคนเดียว

พรุ่งนี้จะแถลงข่าวสิบโมงครึ่ง
ก็รอฟังกันอีกทีนึงว่าจะมีใครเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อะไร

แต่ตอนนี้ผู้ต้องหาถ้าที่คุณทัศนัยโคตรทองรายงานมาล่าสุด

ตามรายงานบอกว่าคืนนี้หลังจากสอบปากคำอะไรเสร็จ
เดี๋ยวก็จะเอาเข้ากรุงเทพเพื่อรอแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันพรุ่งนี้

นายประสิทธิชัยเขาแก้วหรือว่าในกอล์ฟ
หรือพอก๊อฟนะครับวัยสามสิบเก้าปี

ไปสำรวจสิ่งต่างที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์
กับนายประสิทธิชัยคนนี้นะครับ
ถ้าในพื้นที่ลบบุรีเนี่ย
คือที่เขาไปเป็นผอโรงเรียนอยู่ที่สิงห์บุรี
เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นผอเมื่อ
มีนาคมปีที่แล้ว ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่หรอกพื้นที่ติดกัน

ถ้าที่ลบบุรีเนี่ยในกอล์ฟเนี่ยนะครับ
มีบ้านของพ่อกับแม่เป็นบ้านเกิดด้วย

ภรรยาเขาที่ท่านเห็นในรูปถ่ายมาสักครู่นี้เขาก็มีบ้านอยู่ที่ลบบุรีนี่แหละ
แต่ในกอล์ฟเขาไปมาไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันที่บ้าน
บ้านของพ่อกับแม่ของในกอล์ฟอยู่ที่ซอยเจริญศุกร์หมู่หกตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
อยู่ตรงข้ามกับค่ายทหารกองพลกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ด ห่างกันแค่ห้าสิบเมตรครับ
บ้านหลังนี้เมื่อเช้าตำรวจก็เข้าไป เข้าไปค้นปืนแล้วก็เจอปืน
ซึ่งเป็นปืนของพ่อที่เป็นอดีตตำรวจเป็นนายตำรวจนอกราชการตำ
ปืนนี้ในกอล์ฟเอาของพ่อไปใช้ก่อเหตุ
ราคาแพงด้วยใช่ไหมเก้าหมื่นกว่าบาทนะ

ซื้อมาใช้อะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังพบว่าบ้านของภรรยาของในกอล์ฟ
ซึ่งก็เป็นครูเหมือนกันนะครับอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับอยู่ห่างจากห้างโรบินสันลบบุรี
สถานที่ที่ในกอล์ฟไปก่อเหตุประมาณสิบกิโลเมตร
ชีวิตประจำวันของในกอล์ฟนะครับก็จะอยู่ที่ลบบุรีนี่แหละครับ
แล้วก็เดินทางไปทำงานที่โรงเรียนที่สิงห์บุรี
ที่ตัวเองได้รับแต่งตั้งไปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ
แล้วก็ยังพบว่าสถานีรถไฟบ้านป่าหวาย
ที่นี่มีรายงานว่ามีคนร้ายหลังจากก่อเหตุกราดยิงชิงทองที่ห้างที่ลบบุรีแล้ว
ขี่จักรยานยนต์นะฮะ ซึ่งขี่จากโรบินสันลบบุรี
ไปที่สถานีรถไฟบ้านป่าหวายแล้วทิ้งรถเอาไว้แถวนี้

เป็นรถของพ่อตาในกอล์ฟนะค่ะ
ปืนยืมพ่อจักรยานยนต์ยืมพ่อตา ถูกต้อง
นอกจากนี้ยังพบว่าโรงเรียนอาชีวะแห่งหนึ่ง
ที่ภรรยาของในกอล์ฟทำงานอยู่อยู่ใกล้สถานีรถไฟบ้านป่าหวาย
เพียงแค่แปดร้อยเมตรเท่านั้น
และพบว่าจุดที่คนร้ายอ้างว่าเอาทองที่ชิงมาได้ไปทิ้งแม่น้ำ
อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตตัวเมืองสิงห์บุรีก็เป็นระยะทางช่วงกลางทางระหว่างบ้านของในกอล์ฟที่ลพบุรีกับโรงเรียนที่สิงห์
ช่วงกลางทางพอดีนะฮะหาทั้งวันไม่เจอ
สรุปภรรยาสารภาพกับตำรวจแล้วว่ายังอยู่ที่บ้านนั่นแหละทองอะหลังเกิดเหตุก็เนี่ยแหละฮะ ผู้ต้องหาไม่ได้หลบหนีไปไหนเลยใช้ชีวิตตามปกติ เดี๋ยวไล่เรียงให้ว่าเขาใช้ชีวิตอะไรยังไงบ้าง ครับ ถูกต้องค่ะทีนี้ค่ะก่อนที่จะเจอรถจักรยานยนต์ก่อนที่ภรรยาของผู้ต้องหา
จะบอกว่าทองคำอยู่ที่บ้านของภรรยาเจ้าหน้าที่เขาไล่หาไปแต่ละพื้นที่เนี่ยนะไปที่โรงเรียนที่ในก๊อฟผู้ต้องหาเป็นผออยู่
ไปที่บ้านพ่อแม่ของในก๊อฟอยู่ในซอยร่มศุกร์อำเภอเมืองลบบุรี
เจ้าหน้าที่เจอปืนหนึ่งกระบอกครับนี่ปืนนะคะที่เจ้าหน้าที่เธอที่บ้านนะคะ
ก็นำไปตรวจสอบว่าเป็นปืนกระบอกเดียวกันที่ใช้ในการก่อเหตุหรือเปล่า
หลังก่อเหตุค่ะ แนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่บอกว่า
ก๊อฟผู้ต้องหาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปที่สะพานค่ายบางรจันทร์
อันนี้ภาพปืนนะคะปืนที่เจ้าหน้าที่ไปเอามาได้
ทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูหลังก่อเหตุเสร็จในก๊อฟผู้ต้องหาขี่รถจักรยาน
ยนไปที่สะพานค่ายบางรจันทร์ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ขี่เลนขวาพอถึงกลางสะพานจอดรถ ตอนแรกอะตามคำรับสารภาพที่บอกว่า
เอาทองทิ้งลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา ท่อเก็บเสียงปืนก็ทิ้งลงไปด้วย
ขี่รถจักรยานยนต์ไปที่โรงเรียนเอารองเท้าไปเผา
ลายหลักฐาน ขี่รถจักรยานยนต์ไปคืนพ่อตาด้วยนะอืม
ไปคืนพ่อตาที่บ้านพักนะคะ ตอนตอนนั้นบอกยืมไปซื้อของใช่ไหม
ใช่บอกว่าจะไปซื้อของบอกพ่อตาแม่ยายว่าจะออกไปทำธุระ
อ่าไปทำ ธุระ ครับ อ่าไปทำธุระ ตามคำให้การของในก๊อฟผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
สารภาพว่าหลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์แล้วเอาทองไปทิ้งเนี่ยนะคะ
ครับ เจ้าหน้าที่เขาไปงมนะคะไปงมหานะคะ
พบตรบอกว่าโอ้โหต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่ไปงมหาแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใต้สะพานค่ายบางระจัน
อำเภอเมืองสิงห์บุรีเนี่ยมีตำรวจกองบังคับการตำรวจน้ำ

คือถ้าทิ้งลงไปสิบกว่าวันแล้วเนี่ย

ไม่รู้ว่าพัดไปไว้ไหนบ้างแหละ
ถามว่าน้ำลึกไหมก็ประมาณห้าเมตร

การหาเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องดำไปจนสุดเลยนะคะ

จมอยู่ในทรายใต้น้ำหรือเปล่า

ว่าทองไปอยู่ที่บ้านเมียของผู้ต้องหานะคะ

จุดที่ลึกที่สุด สี่ห้า เมตรอะ คือทองเนี่ยมันหนักถ้าทิ้งตรงนั้นจริงๆอะนะอาจจะ เจอแต่ไอ้ปัญหาก็คือไอ้ท่อเก็บเสียงของปืนอะมันไม่หนักเท่าไหร่ อาจจะถูกพัดไปไงอาจจะหายากอะค่ะ ครับ อืม ครับ

ประมาณสามสิบเซน ส่วนตัวพี่คิดว่าทองน้ำหนักกว่า ยี่สิบแปด บาท
ถึงกระบอกเก็บเสียงปืนเนี่ยจะทนจะทนแรงไหลของน้ำได้ไหม
แปดบาทที่นั่นตีประมาณครึ่งโล ถามว่าน้ำหนักครึ่งโลนี่
ผมว่าไหลไม่ไกลอะ ยังไงไหลก็ไม่เกินสิบเมตร
ไม่ยากอะไม่เกินความสามารถผมประสบการณ์ที่ผมทำมานะ
ยังไงก็จมมิดหน้าตายไม่เกินคืบ หลอกให้เจ้าหน้าที่เขาเหนื่อยกันหมด

หลอกให้ไปงมหาทองกันในแม่น้ำ

สิเขาเหนื่อยกันทั้งวันสรุปไปอยู่บ้านเมีย

แต่ว่าที่ยังไม่เจอคือท่อเก็บเสียงที่แบบติดปืนนะ
ปลายท่อที่เขาอ้างว่าโยนลงน้ำเหมือนกัน
อันนี้ยังไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ
แต่ว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เขาโอ้โหไปหากันเนี่ยนะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ไปดูนะไปสังเกตการณ์
เขาบอกโอ้ตกใจไม่น่าเชื่อว่าจะเอาทอง
เอาท่อเก็บเสียงอะไรมาทิ้งตรงนี้นะคะ
รถผ่านทั้งคืนนะเพราะฝั่งนู้นจะเป็นสถานที่ราชการโรงพยาบาลโต้รุ่ง
ตลาดโต้รุ่งก็จะมีรถวิ่งตลอดอะ
ไม่เห็นน้ำว่านอยู่ข้างล่างแต่ข้างบนไม่เห็น

ก็ตกใจไม่คิดว่าจะใกล้ตัวขนาดนี้
ไม่คิดว่าจะมาทิ้งบ้านเรามันใกล้ตัวแค่นี้
ตอนนี้เจอรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุแล้ว

มีเสื้อกับกางเกงที่เจอเมื่อเช้า
แล้วก็มีหลักฐานรองเท้าที่ไปเผาทิ้งที่โรงเรียน

ที่เรานำเสนอไปตั้งแต่ช่วงต้นของรายการ

ที่อ้างว่ามีปัญหาครอบครัว
มีปัญหาชีวิตอยากตาย
ก็เลยไปก่อเหตุชิงทองฆ่าคนอื่นตาย
หวังว่าตัวเองจะถูกตำรวจยิงวิสามันฆาตกรรม

มีรายงานข่าวว่าอาจจะเป็นเรื่องของหนี้สินด้วยนะคะ
เพราะว่าไปตรวจสอบประวัติเนี่ยค่ะในก๊อฟผู้ต้องหา
กู้สหกรออมทรัพย์ครูลบบุรี เก้าแสนบาท
แต่ในก๊อฟผู้ต้องหาก็ทำประกันชีวิตเอาไว้
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครบกำหนด สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้ค่ะ ปี หกส
จ่ายเบี้ยประกันรายปีปีละ ห้าพันสี่ร้อย บาท
ถ้าในก๊อฟตายไปถ้าตายจะได้เงินเก้าแสนบาท
แต่ยังไม่ตายอืมนี่ถูกจับเป็น
แต่ก็ยังเป็นรายงานข่าวอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ต้องรอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
แน่นอนว่ามูลเหตุจูงใจต่าง
มันก็จะทำให้รู้ว่าทำไมต้องก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมขนาดนี้
ถูกต้อง อ่าแต่นี่ครับนี่คืออ่าในกอล์ฟ
หรือว่าพอก๊อฟนายประสิทธิชัยเขาแก้ววัยสามสิบเก้าปี
ซึ่งหลายคนบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้
ไปต่อว่าอย่างนู้นอย่างนี้คือต้องแยกแยะนะฮะใช่
ไม่เกี่ยวกับโรงเรียนเขาไม่เกี่ยวกับคุณครูคนอื่น
เด็กนักเรียนกระทรวงศึกษาอะไรไม่เกี่ยวหรอกครับ
ทุกอาชีพในสังคมมันมีทั้งคนดีคนเลวนะครับ
เขาปิดโรงเรียนเลยนะคะเพราะว่าสภาพจิตใจของครูกับนักเรียนเนี่ย
ไม่พร้อมจะรับอะไรเลยเพราะผอโรงเรียนเป็นผู้ต้องหา
นักเรียนไม่ต้องไปเรียนก่อนพักก่อนเป็นห่วงนักเรียนนะ
คือส่วนหนึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าโอ้โหจะเป็นห่วงหรือว่ารักใคร่อะไร
อวรอะไรกับในกอล์ฟอะไรอย่างนั้นหรอกแต่ว่าเขาตกใจ
เป็นห่วงสภาพจิตใจของเด็กที่เคยใกล้ชิดกับในก๊อฟผู้ต้องหาไง
แล้วพอมารู้ว่าอุ้ยนี่ตกลงแล้วนี่เราอยู่กับคนแบบนี้
มาตั้งสิบสามวันเหรอถูกหลังก่อเหตุเนี่ยนะครับ
นายประสิทธิชัยเขาแก้ววัยสามสิบเก้าปีหรือว่าในกอล์ฟ
จบปริญญาโทวิชาเอกการศึกษามหาบัณฑิตบริหารการศึกษา
จากมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
พ่อเนี่ยเป็นตำรวจตอนนี้เกษียณแล้วตำรวจนอกราชการ
มีแม่เป็นครูนะพ่อเป็นตำรวจแม่เป็นครู
อยู่บ้านกับพ่อกับแม่ที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
นายประสิทธิชัยผู้ที่ก่อเหตุฆ่าสามศพยิงคนเจ็บอีกสี่คนเพื่อชิงทองคำ
แต่งงานเมื่อเมษายนปีหกศูนย์ที่ลบบุรี
กับผู้หญิงที่มีอาชีพเป็นครูด้วยกัน ล่าสุด
เมียของนายกอล์ฟเพิ่งสารภาพว่าทองคำก็ยังอยู่ที่บ้าน

ภรรยาของในกอล์ฟเนี่ยสอนอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาแห่งหนึ่งในลบบุรีนะครับท่านผู้ชม
ส่วนในกอล์ฟเป็นผอโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรี
เพิ่งได้รับการแต่งตั้งไปนะฮะเป็นครูเหมือนกันนะครับใน
ยังไม่ถึงปียังไม่ผ่านโปรเลยนะพอนี่ต้องโปรปีนึงนะครับ
ก่อนหน้านี้เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ลบบุรี
ทีนี้บ้านเขาอยู่ลบบุรีอยู่แล้วพอถูกไปเป็นผอที่สิงห์บุรี
ก็ใช้เดินทางไปกลับเอาไม่ได้ไปอยู่ที่นั่น
และมีรายงานว่าในกอล์ฟยังเป็นครูสอนยิงปืนด้วย
คุณผู้ชมถามมาในเฟซบุ๊คว่าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยทักษะการยิงปืนของในก๊อฟผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นครูสอนยิงปืนด้วยนะครับอยู่ที่โรงเรียนคนก็เรียกครูก๊อฟ
ตอนนี้พอก๊อฟแต่เวลาไปสอนยิงปืนเขาก็เรียกครูกอล์ฟอีกนะครับ
มีเพื่อนครูในโรงเรียนเนี่ยบอกว่าพอก๊อฟเนี่ยเขาชอบยิงปืน
ยังเคยเห็นเอาปืนแล้วมีปลายท่อเก็บเสียงเนี่ยมายิงนกยิงไม้ยิงอะไรในพื้นที่โรงเรียนก็มีเนี่ย
มีเพื่อนครูเขาเคยเล่าให้ฟังก็มีนะครับ
คนสนิทที่เป็นครูที่สนิทกับในกอล์ฟที่โรงเรียนเนี่ยนะครับบอกว่า
ถ้าเอาเท่าที่รู้จักเลยนะที่ผ่านมาเขาก็ดูเหมือนเป็นผู้ชายเป็นวัยรุ่นทั่วไป
แม้จะอายุสามสิบเก้าแล้วดูกระฉับกระเฉงธมัดธแมงเป็นคนอัธยาศัยดี
เข้ากับคนง่ายอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ก็มีบางครั้งพูดแล้วเขาก็ไม่ฟัง
เท่าที่รู้จักเคยทราบว่าเป็นคนชอบเล่นปืนมีปืนติดกล้องมีปืนเก็บเสียง
เคยเอาปืนติดกล้องแบบอัดลมมายิงนกเล่นที่โรงเรียนอยู่บ้าง
แล้วก็เป็นคนชอบขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์ มีรถจักรยานยนต์หลายคัน
ตอนก่อเหตุก็เลยไม่เอาบิ๊กไบท์ไปไงไปยืมจักรยานยนต์ธรรมดาทั่วไปจากพ่อตามาขี่ไง

คุณผู้ชมคะยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องค่ะ
สำหรับคดีกราดยิงชิงทองที่ลบบุรีนะคะ
สำหรับผู้ต้องหานายประสิทธิชัยเขาแก้วหรือก๊อฟอายุสามสิบเก้าปีที่เป็นผู้มนุยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรี
หลังจากถูกรวบตัวได้วันนี้เนี่ยทีมข่าวของเราไปไล่ดู

ว่าเขาน่าจะใช่คนร้ายตัวจริงเช่นเรื่องของการที่เขาเจ็บขา

เหมือนกับคนร้ายที่ก่อเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิด
เราไปไล่ดูนะเขาเพิ่งแต่งงานนะเก้าเมษายนปีหกศูนย์
แต่งงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรี
แต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยภรรยาของในก๊อฟผู้ต้องหาอยู่ที่โรงพักนะที่ลบบุรีนะคะ
เพราะว่าก็ไปสารภาพกับตำรวจแล้วว่าทองคำที่ในก๊อฟไปก่อเหตุชิงทองมา
นี่คือวันแต่งงาน เก้ามกราคม แต่ปีหกศูนย์นะ วันแต่งงานใช่ค่ะ
ใช่เก้าเมษายน แต่งงานค่ะ เก้าเมษายนปีหกศูนย์ วันแต่งงานซึ่งเขาให้ดูการเดินเหรอฮะ
เขาให้สังเกตค่ะคือเรื่องของการเดินเนี่ยต้องดูตรงนี้คุณภาคภูมิเก้ามกราคมหกหนึ่ง
เขาผ่าตัดหัวเข่าข้างขวา และดูท่าทางการเดินของเขาเนี่ยมันก็กระเพลกกระเพลกสอดคล้องกัน
มีนาคมหกสองมาเป็นผู้มนุยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรี
แล้วก็มีข้อมูลมาว่า ครูก๊อฟเนี่ยหรือว่าผอ.ก๊อฟเนี่ยรับราชการครูตั้งแต่ปีห้าสามนะ
ย้ายมาสอนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งปีห้าห้าแล้วก็มาสอบผอได้เมื่อปีที่แล้วนี่เอง
นี่นะคะแต่ทีนี้คุณผู้ชมสิ่งที่น่าสนใจนะก็คือหลังจากก่อเหตุนะคะ
หลังจากก่อเหตุเก้ามกราคมที่ผ่านมาเนี่ยระหว่างที่ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้
ยังออกหมายจับไม่ได้ ระหว่างที่ผู้สูญเสียเนี่ยเขาสูญเสียจนไม่รู้จะบรรยายเป็นคำพูดยังไง
เสียชีวิตสามศพบาดเจ็บสี่ราย เด็กสองขวบอะเสียชีวิตหัวหน้ารปภอะเสียชีวิต
พนักงานร้านทองเป็นผู้หญิงเสียชีวิตดูนะว่าระหว่างนั้นเนี่ยผู้ต้องหาเขาทำอะไร
แล้วอีกฝั่งหนึ่งที่เขาเป็นฝ่ายศูนย์เสียเนี่ยเขามีชีวิตอยู่ยังไง
ถูกต้องมันตรงกันข้ามกันเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปโรงเรียนโรงเรียนเขาจัดกิจกรรมวันเด็ก

จัดงานวันเด็กวันศุกร์เพราะวันเสาร์จะวันเด็ก
ใช่แต่คุณผู้ชม ครอบครัวของผู้ที่เขาสูญเสีย
คนที่ตกเป็นเหยื่อของเหตุการณ์นี้

นางสาวธิดารัฐหรือกวางเนี่ยค่ะพนักงานสาวร้านทองอะ
ที่ถูกยิงโอ้โหสี่นัดน่ะ ครับ แม่ไปรับร่างไร้วิญญาณของลูกสาว

เนี่ย อ่า เนี่ย
ถัดมาค่ะสิบเอ็ดมกราคมวันเด็ก
ผอ.ก๊อฟ โพสต์ภาพพาภรรยาสาวไปดื่มชานมไข่มุก
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วโพสต์ข้อความว่าวันนี้วันเด็กเราก็พาเด็กมากินนม
กลับบ้านไปเราก็กินจุดจุดจุด
แต่คุณผู้ชมคะฝั่งผู้สูญเสีย

สองขวบน้องไทตันน่ะ ลูกๆควรจะต้องไปงานวันเด็ก ครับ
พ่อแม่จะต้องพาน้องไทตันไปงานวันเด็ก
แต่กลายเป็นว่าเป็นวันที่สวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนที่สอง
มกราคมยังไม่ถูกจับนะ
ผอ.ก๊อฟยังไม่ถูกจับ
เป็นวันที่ครอบครัวของนายธีรชัดนิ่มมา
หัวหน้ารอปภที่ถูกยิงอะ
เขาทำพิธีชาปนกิจศพนะคะที่วัดบ่อเงินเจริญสุขจังหวัดลพบุรี
ในขณะที่ในก๊อฟผู้ต้องหาไปโรงเรียนปกติ
มกราคมค่ะห้างโรบินสันลพบุรีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสามศพ
ในช่วงบ่ายวันเดียวกันสองครอบครัวผู้สูญเสียทำพิธีชาปนกิจศพ
ที่วัดศรีธรรมโสพลเป็นการชาปนกิจนางสาวธิดารัฐพนักงานร้านทองออโรรา
ส่วนที่วัดหัวช้างลบบุรีน้องไทตันอายุแค่สองขวบก็เนี่ยค่ะชาปนกิจไป
มกราคมค่ะถัดมา ในก๊อฟผู้ต้องหาหรือพอก๊อฟเนี่ย
ก็ใช้ชีวิตปกติไปสอนหนังสือเหมือนเดิมนะคะ
ครอบครัวของผู้สูญเสียเขานำเท่ากระดูกไปลอยอังคารนะคะ ครับ
เท่ากระดูกของน้องกวางนางสาวธิดารัฐอะ ไปลอยอังคารที่ท่าน้ำวัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ส่วนครอบครัวของน้องไทตันก็ทำพิธีเก็บเท่าอัฐิค่ะ
โอ้โหนี่ยังไป ไปใช้ชีวิตตามปกติเลยใช่ไหมแต่อีกฝั่งหนึ่งดูสิ
ครบเจ็ดวันหลังก่อเหตุนะคะสิบหกมกราคมตรงกับวันครู
ผู้ต้องหาเป็นครู เป็นถึงผอ ไปร่วมกิจกรรมงานกีฬาสานสัมพันธ์วันครูค่ะ อ่าใช่ครับ ครับ ครับ
แข่งกีฬาอย่างสนุกสนานผู้ต้องหาแข่งกีฬาแบบมะเขือยาวตีลูกเทนนิส
วิ่งเอามะเขือผูกเอวแล้วก็แบบไปใช้ตีลูกเทนนิสคือสนุกสนาน
ภรรยาเป็นคนโพสต์ภาพนะคะ แล้วก็มีข้อความบอกว่า
ใครเอาหมูไปวิ่งสนามบอลเป็นแบบอีโมติคอนหมูอะ
คือเหมือนกับว่าเขาใช้ชีวิตสนุกสนานตามปกติในขณะที่
ฝั่งที่เขาสูญเสียเสียชีวิตสามศพอีกสี่คนเขาก็ได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจก็ไล่หาภาพต่างหาหลักฐานต่างเพื่อจับตัว
เขาไม่หนีนะทำไมก็ไม่รู้นะก็ไปใช้ชีวิตไปสอนหนังสือตามปกตินะคะ
แล้วบอกว่าอยากจะมอบตัวตั้งแต่วันสองวันแรก

นี่นี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยวันครูแห่งชาติเนี่ย นี่ไง เนี่ย

สะเทือนใจนะในวันที่ครอบครัวอื่นเขาสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักอะ
นี่คือวันที่ครบเจ็ดวันแห่งการเสียชีวิตของสามศพ
ที่ในคนนี้ยิงเขาตาย
คนที่ยิงคนตายสามศพอะ

จิตใจเขามาสนุกแบบนี้ได้เหรออันนี้อันนี้สงสัยนะ
ทีนี้ค่ะสิบเก้ามกราคมในกอล์ฟผู้ต้องหาเขาหยุดพักผ่อน

มกราคมไปสอนหนังสือตามปกติ
แล้วเช้ายี่สิบสองมกราคมเช้าวันนี้
ตำรวจนำหมายจับของศาลจังหวัดลบบุรีไปจับได้นะคะ
สิบสามวันนะคะจับคนร้ายได้ในวันนี้

เชื่อว่าทุกท่านก็อยากจะรู้อยากจะฟังเหตุผลกันหมดแล้วครับ
แต่ยังไงก็คงต้องรอการแถลงข่าวสิบโมงครึ่งพรุ่งนี้

ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
นี่เป็นโรงเรียนที่นายประสิทธิชัยเขาแก้ว
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ได้รับการแต่งตั้งมีนาคม สองพันห้าร้อย

หน่วยงานต้นสังกัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่า
ถ้าโดนคดีขนาดนี้ก็คงต้องให้ออก พักราชการอะไรกันไว้ก่อนแล้วครับ
วันนี้หลังจากที่ทราบข่าวชาวบ้านก็เดินทางมาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
เพราะว่าต้องมาตรวจสอบหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าปกติแล้วเวลามาที่โรงเรียนก็มักจะมาพูดคุยกับผอนะ
ซึ่งนายประสิทธิชัยผู้ก่อเหตุเนี่ยพอรู้ข่าวว่าเป็นคนก่อคดี ยิงคนเสียชีวิตบาดเจ็บ
แล้วก็ชิงทองชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าตกใจมาก
ไม่คิดว่าผู้อำนวยการโรงเรียนที่เคยพูดคุยกันอย่างสนิทสนมนะ
จะเป็นคนลงมือก่อเหตุแบบนี้ฆ่าคนกับเด็กถึงสามศพ
ช่วงงานวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมาพอก๊อฟก็ยังมาร่วมกิจกรรมวันเด็กที่โรงเรียน
ไม่เชื่อว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ได้
คิดว่า คือบางคนนะเขาก็บอกว่าเออก็คิดว่าอาจจะไม่ใช่ผู้ก่อเหตุจริงก็ได้
ถ้าไม่ใช่จริงก็ต้องให้ความยุติธรรมกับพอก๊อฟด้วย
แต่ถ้าเป็นคนก่อเหตุจริงก็ขอให้ลงโทษให้ถึงที่สุดไปเลย
เพราะพฤติกรรมที่ก่อเหตุถือว่าโหดเยี่ยมมาก
ไม่คิดเลยแล้วมันช่วงว่าไม่เคยไม่คิดเลยแหละ เพิ่งจะรู้ปุ๊บพอเขาพูดพูดกันบอกมึงก็พูดกันตรง ก็กูเพิ่งคุยเมื่อวานเนี้ยเขามาหากูที่บ้านเนี้ย มาหาที่บ้าน
ให้มาติดไอ้บูธประตูตรงอันไหนไม่รู้นะแต่แต่พี่ไม่ได้มาเขานะแฟนมา
พูดดีทุกอย่างก็ยังแห่เขาบอกว่าเออบอกว่าพอจับได้ยังแล้วเนี่ย
เห็นข่าวมันดูทุกวันเลยเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังเรื่อยอยู่ก็ไม่เห็นมีอะไร
หนูไม่เชื่อนะพอว่าพอจะเป็นคนแบบนั้นหนูไม่เชื่อหรอก
ว่าหนูเห็นพอมาอยู่นี่ก็หลายเดือนอยู่แต่ก็ไม่ได้สนิทมากนะ
หนูไม่เชื่อแล้วพอพอบอกเขาไปสิว่าพอทำหรือไม่ทำอะ
แต่ถ้าเป็นเขาก็ ใช่ เลือดเย็นจัง
ชาวบ้านให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าก็เจอผอคนนี้อยู่บ่อยนะฮะ
ทุกครั้งที่เจอก็ยิ้มทักทายดียกมือไหว้กันตลอดนะครับ
เป็นคนอัธยาศัยดีใจดีกับเด็กเวลาอยู่ในโรงเรียน
เด็กชอบวิ่งมากอดมาเล่นกับพอนี่ฮะ
พอรู้ข่าวแบบนี้นี่โอ้โหผิดหวังมาก
หากพอประสิทธิชัยทำแบบนี้จริงเนี่ยนะ
มันทำให้เห็นเลยว่าแม้ว่าคุณจะมีพ่อเป็นตำรวจ
มีแม่เป็นครูมีบ้านที่มีฐานะอนาคตก็ยังอีกไกลเนี่ย
ทำไมถึงตัดสินใจเดินทางผิดมาก่อเหตุแบบนี้
โอ้โหเด็กเด็กรักกันหมดทีเนี้ยพอถึงปุ๊บเด็กวิ่งมารับเลย
เด็กรักมากเพราะแกเป็นรู้ดีอะ ประมาณสิบเอ็ดเดือนที่แกมาอยู่เนี่ย
ขอให้สู้ครับถ้าท่านไม่จริงก็ขอให้ปลอดภัย
ถ้าท่านเป็นจริงก็ต้องยอมรับสารภาพ
ก็ คือในมุมหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจชาวบ้านหรือว่าคนที่อยู่ในโรงเรียน
ที่ในกอล์ฟเขาเป็นผอนะค่ะ
เพราะว่าเขาก็จะเห็นภาพภาพหนึ่งมาโดยตลอด
อาจจะไม่เคยเห็นอีกมุมหนึ่งที่ในกอล์ฟไปก่อเหตุเอาไว้

เขาก็จะรู้สึกว่าเออใช่หรือไม่ใช่
เพราะว่าดูแล้วก็เออก็เป็นคนแบบนี้ดูดีแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ใช่เข้าใจแหละตอนที่เป็นข่าวแวบแรกไง
คนที่ใกล้ชิดอาจจะเอ๊ะว่าเอ๊ะใช่เหรอแพะหรือเปล่า
เขาเป็นคนดีนะอะไรแบบนี้ไง
แต่ว่าทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ที่สุดแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็ต้องลงโทษให้ถึงที่สุด

บอกว่าหลังจากรู้ข่าวครูทุกคนที่โรงเรียน

เพราะหลังมีข่าวคนร้ายไปกราดยิงชิงทองอย่างโหดเยี่ยม
เด็กก็ รักใคร่ผอ.กอล์ฟดีเพราะว่าชอบเอาของมาแจกเอาตุ๊กตามาให้เด็กเป็นประจำ
เวลากินข้าวกลางวันพอก๊อฟก็ลงมากินข้าวนะเอามาจากโรงครัวนี่แหละ
แล้วก็ยกมากินในห้องพักครูกับคุณครูด้วยกันพูดคุยกันปกติ
ช่วงที่เกิดเหตุมาเนี่ยตลอดเวลาสิบสอง สิบสามวันที่ผ่านมา
ไม่เคยเห็นมีสีหน้าวิตกกังวลอะไรเลยนะ
คือมาทำงานแบบปกติไม่มีสีหน้าวิตกกังวลอะไรเลย
แล้วครูที่นี่บอกว่า อยู่กันมาเนี่ยตั้งแต่มีนาคมหกสอง
ที่มาเป็นผอเนี่ยนะรู้จักนิสัยใจคอกันพอสมควรนะ
คือเอาจริงเลยนะก็ไม่อยากจะเชื่อว่า
คนคนนี้เนี่ยจะคือฆาตกรฆ่าสามศพ เพื่อชิงทองที่ลบบุรี
ตาเอาอะไรมาแจกเด็ก เขามีของเขาก็จะมาแจกเด็กนะคะ ไม่หลังจากเกิดเหตุอะหลังจากที่แบบที่ลพบุรีแล้วอะค่ะแกแกแบบ ไม่นะก็ใช้ชีวิตปกติ ปกติทำงานปกติทุกอย่างเรา ปกติอยู่ด้วยกัน กินข้าวทานข้าวปกติ ปกติเลย ถึงไม่เชื่อ
แต่ในมุมหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าจะเอาจากผลการสอบปากคำ
นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาในเบื้องต้นเนี่ย
อันนี้ก็คือเราได้ฟังจากทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอก ใช่
เราได้รับรู้จากรายงานข่าวจากที่ต่าง
ตัวในคนนี้เองเขาก็ยังไม่ได้เอ่ยปากอะไรออกมา
ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้วันแถลงข่าวเขาจะเอ่ยปาก
ยอมรับสารภาพอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่ว่าชุดพิสูจน์หลักฐานวันนี้ไปที่โรงเรียน
ที่ในกอล์ฟเป็นผอเนี่ยนะครับได้เอาเชือกไปปิดล้อมบริเวณ
ด้านหลังของโรงเรียนซึ่งแวดล้อมไปด้วยป่านะครับ
เพราะได้รายงานข่าวมาว่าในกอล์ฟเอารองเท้าที่ใส่ไปในวันก่อเหตุ
ที่เขาตามหากันว่าใครใส่รองเท้าแบบนี้บ้างเนี่ย
แล้วก็มีรอยของรองเท้าอยู่ที่ตู้ทองเนี่ยนะครับ
เอามาเผาทำลายทิ้งที่นี่
แล้วช่วงเช้า วันที่สิบมกราคมนะครับ หนึ่งวันหลังจากก่อเหตุเนี่ย
ที่เอามาทำลายหลักฐานมาเผาทิ้ง
เจ้าหน้าที่ได้เก็บชิ้นส่วนบางอย่างใส่ถุงไปนะฮะ
ใส่ถุงทึบไปสองถุงเพื่อไปตรวจพิสูจน์เพิ่มเติม
จากการสังเกตของทีมข่าวพบว่าจุดที่คาดว่าผู้ก่อเหตุ
นำรองเท้าที่ใส่ก่อเหตุมาทิ้งอยู่ที่ด้านหลังของอาคารโรงเรียน
เป็นจุดที่ค่อนข้างลับตาคนแล้วก็อยู่บริเวณจุดท้ายสุดหลังโรงเรียน
จุดที่เผาไม่แน่ชัดว่าปกติแล้วจะเป็นจุดเผาขยะของโรงเรียนอยู่แล้วหรือเปล่า ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะ
แต่ถ้าสังเกตโดยรอบโรงเรียนแล้วรอบโรงเรียนก็จะมีพื้นที่ที่จะจุดไฟเผาย่า
เพื่อถางพื้นที่ให้กว้างขึ้น
แล้วก็มีรายงานเพิ่มว่าชิ้นส่วนที่พบยังมีส่วนที่เป็นสายร้อยกระเป๋า อยู่ในสภาพไหม้ด้วย
ก็เลยไม่แน่ใจว่านอกจากรองเท้าที่คนร้ายเอามาเผาทิ้งแถวนี้แล้ว
จะยังเอากระเป๋าที่เอาไปใช้ใส่ทองในวันก่อเหตุเนี่ย
เอามาทิ้งหรือเอามาเผาแถวนี้ด้วยหรือไม่

แต่ว่าทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ตำรวจท่องเที่ยวลพบุรีนะคะ
ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติการนะคะในการสรุปและตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
เมื่อสักครู่นี้คุณทัศนัยโคตรทองนักข่าวของเราอยู่ในพื้นที่
ก็มีการนำตัวพ่อและภรรยาของในก๊อฟผู้ต้องหา
มาสอบปากคำเพิ่มเติมที่ตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดลบบุรีด้วยนะคะ
คือตัวภรรยาบอกกับตำรวจว่า
ทองคำที่ในก๊อฟผู้ต้องหาไปชิงมาที่ร้านทองโอโรร่า
ที่โรบินสันเมื่อวันที่เก้ามกราคมอยู่ที่บ้านนะคะ

และตอนนี้ตำรวจกำลังไปตรวจค้นที่บ้านในอำเภอเมืองลบบุรี
แต่ไม่ยืนยันจำนวนนะคะว่าทองคำที่อยู่ที่บ้านจำนวนเท่าไหร่ ครับ
สรุปแล้วไม่ได้เอาทองคำไปโยนทิ้งน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
ตามที่พอก๊อฟผู้ต้องหาเคยบอกไว้
ยกเลิกภารกิจค้นหาในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะคะ
เพราะว่าภรรยายืนยันว่าทองคำอยู่ที่บ้าน
และตอนนี้ภรรยาผู้ต้องหาและพ่อผู้ต้องหาอยู่ที่นี่

ทีมข่าวของเรา ไปบ้านของในกอล์ฟนะฮะ

อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนะครับ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บ้านติดกันเนี่ย

เป็นบ้านของพ่อตาแม่ยาย

ปัจจุบันในกอล์ฟก็มาอาศัยอยู่ที่นี่
อยู่กันสี่คนมีพ่อตามีแม่ยายมีในกอล์ฟแล้วก็ภรรยานะครับ
แต่ก็ไปมากับบ้านของพ่อแม่ตัวเองด้วย

ชาวบ้านบอกว่าก็ยังเห็นในกอล์ฟขับรถไปมาเข้าออกใช้ชีวิตตามปกติ
จักรยานยนต์ยามาฮาฟีโน
สีแดงที่เป็นของพ่อตา
กอล์ฟก็ยังขี่ใช้งานตามปกติ

ชาวบ้านและในกอล์ฟนะฮะ ก็ยังเคยคุยกันเรื่องคดีคนร้ายกราดยิงแล้วก็ชิงทองที่ห้างโรบินสันที่ลบบุรีนะครับ
ซึ่งเพื่อนบ้านบอกว่าเนี่ยในกอล์ฟเนี่ยนะยังคุยกับคนในชุมชนเลยว่าโอ้โหทำไมคนร้ายคดีนี้ทำไมมันโหดเยี่ยมจัง
จิตใจนี่โอ้โหมันมันซามมาก
บางคนชวนคุยด้วยในกอล์ฟยังบอกว่าโอ้อย่างนี้ต้องยิงเลยนะอย่างนี้ต้องฆ่าทิ้งต้องยิงให้ตาย
ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าจะสามารถอยู่ได้โดยแบบเนียนมากอะ เนียนมากนะ
เดี๋ยวฟังเสียงนะฮะเพื่อนบ้านของในกอล์ฟนะครับที่เราไปคุยด้วยนะครับ
เขาเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนเจอกันแล้วก็จะยกมือไหว้คุยกันตลอดนะครับ
ไม่มีเหตุบ่งบอกว่าจะเป็นคนอย่างนี้เลยครับ ช็อก
พี่แล้วเห็นข้อมูลไหมว่าเขาขับมอเตอร์ไซค์กลับมาบ้านในวันที่เก้าวันที่
ไม่เห็นครับเพราะว่าวันนั้นมันก็ดึกแล้วผมเพิ่งก็เพิ่งรู้ข่าวจากตอนที่ดูข่าวกันนะครับ

มอเตอร์ไซคันนั้นเคยเห็นขับมาที่นี่ไหมครับ

ก็เป็นของพ่อแฟนเขาครับใช้ขับรถไปส่งแม่ยายไปทำงานทุกวัน

ที่มุมจอโทรทัศน์ของท่านทางด้านล่างขวามือเนี่ยนะฮะเราจะเจาะบรรยากาศที่จุด วอรูมของตำรวจที่ลพบุรีนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการคลี่คลายคดีนี้นะครับ
เพื่อจะได้เห็นความเคลื่อนไหวเพราะว่าวันนี้มีข่าวว่าถ้าสอบปากคำอะไรกันเสร็จจะพาตัวในกอล์ฟเข้ากรุงเทพ
เพื่อมาแถลงข่าววันพรุ่งนี้ที่กองปราบนะคะ

ถ้าหากว่ามีการนำตัวในก๊อฟผู้ต้องหาออกมาก็จะได้เห็นภาพสดกัน
ทีนี้ค่ะเพื่อนบ้านของพ่อแม่ในก๊อฟผู้ต้องหาค่ะให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมนะคะ
ไม่น่าเชื่อค่ะเขาบอกแบบนี้นะ ไม่น่าเชื่อค่ะว่าจะก่อเหตุโหดเหี้ยมขนาดนี้ ครับ
ก๊อฟเกิดและโตที่นี่ตอนเด็กก็วิ่งเล่นกับเพื่อนในชุมชน
เป็นเด็กน่ารักนิสัยดีเรียบร้อยโตมาเรียนจบสอบบรรจุเป็นราชการครู
ชีวิตดูสมบูรณ์แบบไม่เห็นมีข้อผิดพลาดอะไรเลย
พ่อแม่ก็ดีพ่อแม่ทำงานดีพ่อเป็นอดีตตำรวจแม่เป็นครูสอนหนังสือ
น้องสาวเป็นถึงเพศรัชกร บ้านของในก๊อฟผู้ต้องหาฐานะดี อืม
บ้านหลายหลังเนื้อที่หลายไร่ บ้านที่ตำรวจไปค้นเมื่อเช้าเป็นบ้านเก่าที่ปัจจุบันพ่อกับแม่อยู่
ส่วนในก๊อฟผู้ต้องหาไปซื้อบ้านอยู่กับแฟนในอำเภอเมืองลบบุรีกลับมาเยี่ยมพ่อแม่อาทิตย์ละครั้ง
บางวันมารับพ่อแม่ออกไปกินข้าวนอกบ้าน
พอรู้ว่าโจรชิงทองฆ่าคนตายสามศพเป็นในก๊อฟเนี่ยโอ้โห
เพื่อนบ้านบอกว่าไม่อยากจะเชื่อ
เพราะว่าเท่าที่เจอเป็นคนดีจริงๆพูดจาดีรักเด็กไปไหนมาไหนมีขนมมาฝากเด็กๆในชุมชนเป็นประจำ จะเป็นลม ไม่อยากเชื่อไงว่า

เพราะอยู่อยู่นี่นะไม่มี คุณป้าท่านนี้เพื่อนบ้านของพ่อแม่ในก๊อฟผู้ต้องหาก็บอกว่า
ก่อนที่ตำรวจจะจับในก๊อฟได้อะค่ะ
เห็นในก๊อฟขับรถมากับแฟนสาวนะคะ
มาหาพ่อกับแม่ที่บ้าน แล้วก็พากันไปกินข้าวนอกบ้าน ครับ
หมายความว่าหลังก่อเหตุแล้วนะแต่ตำรวจยังจับไม่ได้อะนะ
กินข้าวนอกบ้านมีสีหน้าท่าทางปกติไม่เครียด
ไม่มีพิรุธอะไรไม่ลุกลี้ลุกลนอะไรเลย

ตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่ารถบีเอ็มที่ขับไปเมื่อเช้าแล้วก็ถูกตำรวจไปจับกลุ่มเนี่ย
ตอนขับรถอยู่เนี่ยเป็นของภรรยานะ
เหมือนกับภรรยาเขาจะมีฐานะดีกว่าในกอล์ฟ ค่ะ
เรื่องของภรรยาของในกอล์ฟที่เพิ่งสารภาพกับตำรวจว่าทองคำยังอยู่ที่บ้าน
ท่านผู้ชมครับเขาก็เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนอาชีวะแห่งหนึ่ง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปหาข้อมูลมานะครับ
พบว่าโรงเรียนแห่งนี้ภรรยาของในกอล์ฟที่สอนอยู่เนี่ยนะครับ
มีรายงานข่าวว่าเมื่อช่วงกลางวันนะฮะ
หลังจากรู้ข่าวว่าสามีตัวเองถูกตำรวจจับได้แล้วเนี่ยนะครับ
ภรรยาของในกอล์ฟเนี่ยช็อกเลยนะฮะ
ช็อกจนเหมาะหมดสติเลยนะ
ต้องขอลางานกลับมาที่บ้านเลยนะครับ
เดี๋ยวฟังนะครับเพื่อนครูที่นี่
เขาเล่าว่ายังไงกันบ้างนะครับ

อาจารย์เท่ากับว่าเขาก็ยังมาสอนหนังสือปกติ

ปีสองปีได้แล้วมั้ง
ปีสามปีพี่จริงครับสองสาม ใช่สองปี พอๆกับพินอะ

แต่เขาเป็นเจ้าหน้าที่มาก่อน

ไปมาไปมาสอนหนังสือเช้าเย็นอย่างนี้ครับ

ดีน้องน่ารัก แกก็ เป็นเขาเรียกก็คือเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีของทุกคนนะครับ

ได้มีปัญหาอะไรกับแฟน

ท่านผู้ชมครับตามกันต่อนะครับวันนี้
หลังจากที่จับได้แล้วคนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิงชิงทอง
ทองคำไปน้ำหนักยี่สิบแปดบาท

ทองคำเจ้าหน้าที่แกะรอย
ภรรยาของผู้ต้องหาบอกแล้วว่าอยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าว่าจะขยายผลต่อได้ยังไงบ้าง ใช่

การนี้คนร้ายวันที่ก่อเหตุนะครับเก้ามกราคมที่ผ่านมานะฮะช่วงสองทุ่มสี่สิบกว่า
ใช้ปืนกราดยิงเนี่ยผู้เสียชีวิตสามศพบาดเจ็บอีกสี่คนสามศพมีน้องไทตัน
วัยสองขวบ ไปเดินอยู่แถวนั้นกับคุณแม่ นะฮะ มีหัวหน้ารอปภนะครับ ใช่
เขาก็พยายามจะไปล็อกประตูไม่ให้หนี ใช่ค่ะ
มีพนักงานหญิงของร้านทองที่กำลังทำงานอยู่ในตอนเกิดเหตุพอดีนะครับ
วันนี้ ทางกระทรวงยุติธรรมนัดให้ญาติของผู้เสียชีวิตมารับเงินเยียวยาเหยื่ออาชญากรรม
หรือผู้เสียหายในคดีอาญาให้กับทายาทที่มอบให้นะฮะ
ทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องไทตันเนี่ยไปปฏิบัติธรรมให้กับลูกชายที่จังหวัดจันทบุรี

ทางกระทรวงเขาจะโอนเงินให้แทนเข้าบัญชี
ได้เจอกับสองครอบครัวนะฮะของผู้สูญเสีย
ก็เลยได้สอบถามกันว่าเออเนี่ยหลังจากที่มีข่าวมาเมื่อเช้าก็มีข่าวพอดี

นี่คือร้อยเอกสุรกิจทองทิพย์
เป็นพ่อของนางสาวธิดารัฐทองทิพย์
หรือว่ากวางนะครับเป็นพนักงานหญิงของร้านทองโอโรล่า
บอกถึงเรื่องคนร้ายที่ถูกจับได้แล้วนะครับ
พ่อของนางสาวธิดารัฐบอกว่า
ก็เชื่อแหละว่าคงเป็นคนร้ายตัวจริงมั่นใจในการทำงานของตำรวจ
ก็โล่งใจดีใจที่ตำรวจจับได้นะครับ
แต่เดี๋ยวรอฟังรายละเอียดในการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่อีกครั้ง
แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ไม่ขออโหสิกรรมให้กับคนร้ายที่ก่อเหตุ
เพราะเป็นการกระทำที่โหดเยี่ยมมาก
กับลูกสาวของตัวเองแล้วก็ผู้บริสุทธิ์คนอื่น
อยากจะฝากไปถามคนร้ายว่าทำไมถึงได้ก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมผิดมนุษย์แบบนี้
และอยากให้กฎหมายลงโทษถึงขั้นประหารชีวิต ให้ตายตกไปตามกัน
ก็รอ ทางอธิบดีกรมตำรวจแถลงการ นะ
ผมถึงจะเชื่อว่าเป็นตัวจริงหรือไม่ได้แพ้อะไรนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็มันมีหลายกระแส ที่เข้ามาผมหลายกระแสเหลือเกิน
ผมว่าฟังแล้วก็บางทีฟัง ฟังหูไว้หูบางทีสิ่งที่ที่ไหนที่ เขาเขียนโน้ตมาอะไรมาว่าผู้ร้ายอยู่ตรงนู้นตรงนี้
ผมก็ส่งให้ตำรวจหมดถ้า เขาผู้ต้องสงสัยคนนี้เป็นคนจริงก็ขอขอขอบคุณตำรวจนะครับ
ทุกทุกนายนะครับที่ ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งทั้งทั้งกลางวันทั้งคืนไม่ค่อยได้หลับได้นอนต้องระยะเวลาสิบกว่าวันนะครับ ในในการดำ
การติดตามผู้ก่อเหตุในครั้งนี้
บอกน้องกวางนะครับถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ก็ขอให้น้องกวางไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ และน้องออก้านะครับ
ก็อยากให้เป็นกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ตัดสินประหารชีวิต
หรืออะไรให้ตกตามไป ตามการกับลูกผมนะครับ
ที่เขาทำในการครั้งนี้ ทำไมทำโหดร้ายไม่ใช่เหมือนกับ บุคคล
ที่คนคนเป็นคนก็ทำกันนะครับ

ของห้างโรบินสันลบบุรีนะครับ ตอนที่คนร้ายจะวิ่งออกไปไปกดล็อกประตู
ก็ถูกยิงสวนใส่เลยนะครับแล้วก็เสียชีวิต
พ่อบอกว่าพอรู้ข่าวว่าตำรวจจับตัวคนร้ายได้ก็ต้องขอขอบคุณที่ตำรวจทำงานกันอย่างเต็มที่
หากได้เจอคนร้ายก็อยากจะบอกกับคนร้ายว่าทำไมถึงมีจิตใจโหดร้ายอย่างนี้
แล้วพอยิ่งรู้ว่าเป็นถึงผอโรงเรียนเป็นบุคคลที่มีการศึกษา
ก็ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหทำไมถึงทำได้ขนาดนี้
ลูกชายของเขาต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะก็ได้บอกกับลูกชายว่า
จะพาไปเที่ยวงานวันเด็กแล้วนี่เป็นถึงครูเนี่ยจิตใจทำด้วยอะไร
ก่อนที่ลูกชายจะเสียชีวิตนะบอกกับลูกของตัวลูกชายก็คือหลานของพ่อเขา
ลูกชายเนี่ยบอกกับหลานเนี่ยว่าเดี๋ยววันเด็กจะพาไปเที่ยวงานวันเด็ก
แต่กลายเป็นว่า ลูกชายของเขาต้องมาเสียชีวิต จากคนเป็นครู คนเป็นผอโรงเรียน
ถ้าลูกชายรับรู้ได้อยากจะบอกลูกชายว่าตอนนี้จับคนร้ายที่ฆ่าลูกได้แล้ว
ซึ่งนายวัลลบยังบอกว่าคนร้ายเนี่ยเลือดเย็นเหลือเกินเลือดเย็นมาก
รับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้ เนื่องจากเขาต้องเสียลูกชายไป
แบบไม่มีการสั่งเสียหรือร่ำลาอะไรเลย อยากให้มีการลงโทษถึงขั้นประหารชีวิต
เพราะหากคนร้ายได้โทษติดคุกเนี่ยก็กลัวว่าจะติดได้อย่างมากก็สักสิบห้าปี
เดี๋ยวก็จะพ้นโทษออกมาจิตใจเลวขนาดนี้กลัวว่าจะออกมาก่อเหตุซ้ำอีก
หากแก้กฎหมายได้อยากให้แก้กฎหมายให้มีความยุติธรรมมากกว่านี้
และไม่ขออโหสิกรรมให้ เพราะอโหสิกรรมไป ก็ไม่ได้ทำให้จิตใจของคนร้ายสูงขึ้น
สุดนะเป็นขนาด เป็นถึงคุณครูเป็นถึงผอ จิตใจท่านโหดร้ายโหดเยี่ยมมาก
ทำไมทำไมเป็นคนโหดร้ายแบบนี้ทั้งที่ว่าการศึกษาก็ดีอะไรก็ดี
หรือว่าการศึกษาเขาไม่ทำให้เขาได้ดีขึ้น

นึกไม่ถึงว่ามันจะทำได้ขนาดนี้โหดขนาดนี้
ก็ลูกชายผมว่าเดี๋ยววันเด็กจะพาลูกไปเที่ยวแล้วเขาเป็นครูดูที่น่ะ
แล้วคนผู้เสียชีวิตเขาก็มีลูกตั้งสองคนสามคน ก็มีโอกาสจะพาลูกไปเที่ยววันเด็ก
แล้วเขาเป็นครูด้วยวันครูด้วยโอ้โหแล้วครูทำแบบนี้
ถึงเขาจะรับสารภาพที่มันสารภาพเพราะว่ามันจน จนหลักฐานจนด้วยหลักฐานจนด้วยอะไรต่างๆ
เขาก็รับสารภาพก็ลองลองจับไม่ได้มันก็ไม่รับใช่ไหม
ในกระบวนการยุติธรรมตรงนี้ผมอยากให้มันโทษเนี่ย ประหารเถอะ ประหารซะเถอะ
คนอยู่ไปสังคมเราก็ไม่ปกติสุขสังคมเราก็มีแต่ความหวาดระแวง
นี่ฮะคุณพ่อบอกว่ารับสารภาพก็เพราะว่าจำนวนต่อหลักฐานไงอย่าไปลดโทษนะครับ
วันนี้กระทรวงยุติธรรมมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาเหยื่ออาจยากรรมผู้เสียหายทางคดีอาญาให้ ครอบครัวละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะฮะ
รวมทั้งคดีอื่นที่สูญเสียลักษณะเดียวกันด้วยอย่างเช่นคดีของน้องลาลาเบลนะฮะ
หรือว่ากรณีของหญิงสาวที่ถูกในไอซ์ฆ่ายัดหีบเหล็กแล้วก็ฝังดิน
อืมค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสาเหตุหรือว่ามูลเหตุจูงใจ ที่ ครับ
คนร้ายเนี่ยต้องก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้เนี่ย
คุณผู้ชมเชื่อว่าสงสัยไม่แพ้กัน
คือถ้าจะรออย่างเป็นทางการต้องรอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการพรุ่งนี้
แต่ตอนนี้ค่ะในโลกโซเชียลเขาได้มีการโพสต์ภาพบางภาพ
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นประเด็นชู้สาวหรือเปล่า
ประเด็นชู้สาวเนี่ยเราได้ยินมาหลายวันแล้ว
คุณพ่อของน้องกวางต้องออกมาบอกว่ามันไม่ใช่
สามีของน้องกวางก็ออกมายืนยันว่ามันไม่ใช่

มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ภาพงานแต่งงานของในก๊อฟผู้ต้องหานะคะ กับภรรยาของเขาที่เป็นครูนะคะ ครับ
มีผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูเนี่ยค่ะที่ยืนอยู่ฝั่งขวามือ
ที่ถูกยิงถึงสี่นัดจนเสียชีวิตนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันมีอะไรมากกว่าการชิงทองหรือไม่
หรือในก๊อฟผู้ต้องหาเคยคบหากับน้องกวางผู้ตายหรือไม่
ถึงขั้นคับแค้นใจกระหน่ำยิงตั้งสี่นัด แล้วชิงทองเพื่อเบี่ยงเบนประเด็น
เพราะเห็นว่าเพื่อนของน้องกวางไปร่วมงานแต่งของในกอล์ฟ
ใช่ไหมก็เลยเชื่อว่าทั้งคู่ต้องรู้จักกันหรือเปล่า
เพราะว่าทำไมน้องกวางเนี่ยถึงถูกยิงคนเดียวเข้าไปทั้งสี่นัด
ถูกต้องค่ะ แต่อันนี้ทางครอบครัวของน้องกวางยืนยันแล้วว่าไม่ใช่เรื่องชู้สาวแน่นอน อืม

แล้วก็มีข้อความบอกว่า โจรปล้นร้านทองเป็นผอที่สิงห์บุรี ครับ
ตั้งใจจะไปยิงสาวร้านทองภรรยาเก่า
แกล้งปล้นร้านทองเบี่ยงเบนประเด็น
ซึ่งแม่ของผู้ตายน่าจะให้คำตอบได้ว่าจริงหรือไม่
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวในโลกโซเชียลนะคะ
แต่ต้องรอฟังคำตอบจริงจากการแถลงข่าว
อย่างเป็นทางการพรุ่งนี้ว่าสาเหตุคืออะไรนะคะ
คือเรื่องนี้ค่ะทางคุณพ่อของน้องกวาง
ก็ออกมาย้ำออกมายืนยันหลายครั้งแล้วค่ะหลายวันแล้วด้วย
ยืนยันว่าน้องกวางลูกสาวเนี่ยไม่เคยคบกับในก๊อฟผู้ต้องหา
ทางครอบครัวไม่เคยเห็นหน้าในก๊อฟผู้ต้องหาไม่เคยรู้จักมาก่อน
อยากจะให้ตัดประเด็นเรื่องชู้สาวทิ้งไปนะคะ
ก็สิบสามวันพอดีนะครับ

เดี๋ยวเราย้อนไปดูในจุดที่เกิดเหตุกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ

จังหวัดลบบุรีนะครับว่าตอนนี้หลังจากจับคนร้าย
ที่ก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมไว้ได้แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
อยู่ที่พื้นที่นะครับจะรายงานสดเข้ามาครับเชิญครับ
คุณเขมสอนคุณภาคภูมิครับ
ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณหน้าห้างโรบินสันลพบุรีนะครับ
ขณะนี้เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกานะครับ
ประตูห้างปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศชัดๆกันนะครับ
นี่คือบริเวณหน้าห้างโรบินสันลพบุรีนะครับ
เป็นจุดเกิดเหตุที่คนร้ายก่อเหตุเมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาครับ
ซึ่งทีมข่าวแล้วก็ผู้สื่อข่าวหลายสำนักนะครับ
ได้ มีข้อมูลนะครับบอกมาว่าจะนำตัวผอ.ก๊อฟมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทีมข่าวของเรานะครับมาเฝ้ารอกันตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงขณะนี้นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับ
แต่ว่าขณะนี้ไฟเนี่ยนะครับคุณผู้ชมปิดมืดทั้งลานลานจอดรถ
รวมไปถึงด้านในห้างด้วยนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศข้างในห้างกันหน่อย
ขณะเดียวกันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือทีมข่าวจากหลายสำนักนะครับ
ก็นั่งปักหลักรอทำข่าวอยู่บริเวณนี้หลังจากได้ยินกระแสข่าวเหมือนกัน
ก็คงรอกันทั้งคืนนะครับขณะเดียวกันภายในห้าง
ณเวลานี้นะครับ ก็ได้ปิดลงไปแล้วปิดไฟบางส่วน
ส่วนยังคงเปิดอยู่เพราะว่าด้านบนชั้นสองของห้างเป็น โรงภาพยนตร์นะครับ
ก็ยังคงมี ประชาชนเนี่ยยังดูหนังกันอยู่ข้างบนนะครับ
ยังปิดไม่หมดแต่จุดตรงที่เกิดเหตุ ตรงนี้นะครับ
ใกล้กับ ร้านเคฟซีก็ยังคง ปิดไฟแล้ว
แต่ยังคงมีพนักงานอยู่เก็บของกันอยู่นะครับ
ขณะเดียวกันก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของทางห้าง ก็ยังคงรักษาความปลอดภัยอยู่
บริเวณประตูอีก สองสาม ประตูถัดจากตรงนี้ไปนะครับ
แต่ว่าประตูตรงที่จุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปิดเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ เราก็ยังคงปักหลักเฝ้ารอกันอยู่
เพราะว่ามีกระแสข่าว บอกว่า จะมีการนำตัวผู้ต้องหาเนี่ย
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพซึ่งตลอด ช่วงเย็นจนถึงดึกขนาดนี้นะครับ
ทีมข่าวก็ยังเกาะติดบรรยากาศอยู่ ผู้สื่อข่าวหลายสำนักก็ยังคงนั่งรอกันอยู่นะครับ
แม้ว่าจะมืด มียุงบ้างก็ตามกัดกันบ้างแต่ก็ยัง นั่งปักหลักรอที่จะรายงานข่าวให้คุณผู้ชมกันอยู่นะครับ
ส่วนลานจอดรถบริเวณตรงข้ามประตูคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ปิดไฟ มืดเลยนะครับ
แต่คงมีไฟบางส่วนประปรายเปิดไว้อยู่เป็นอย่างนี้ทุกคืนนะครับ
เพื่อเป็นมาตรการการรักษาความปลอดภัยของทางห้าง นะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ห้างโรบินสันลพบุรี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังคงเกาะติดบรรยากาศกันอยู่นะครับ

เพราะว่ายังคงมีกระแสข่าวว่าจะนำตัวผู้ต้องผู้ต้องหานะครับ
คอปมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่นี่
ถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวเมื่อไหร่เดี๋ยวทีมข่าวจะรายงานกลับไปทันทีครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากห้างโรบินสันลพบุรีครับ ค่ะ ขอบคุณครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เราอยู่หลายจุดหลายพื้นที่เพื่อจะเกาะติดคดีนี้ครับ
เพราะว่าตลอดทั้งคืนนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวต่างคือต้องก่อติดจริง
เพราะว่าตำรวจเนี่ยกำลังสอบปากคำอยู่นะไม่รู้ว่าจะขยายผลไปจุดไหนอะไรยังไงบ้าง
ถูกต้องค่ะทีนี้ค่ะเรื่องราวที่มีการโพสต์กันในโลกโซเชียลเกี่ยวกับคดีนี้
น่าสนใจหลายเรื่องนะคะครับทางตำรวจเองยังบอกขอบคุณเลยนะคะ
บางเรื่องบางโพสต์ที่มีพลเมืองดีแจ้งเบาะแสนะคะ
คือมันมีโพสต์หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปดูภาพนะคะ
เขาโพสต์ภาพทำให้เห็นว่ารองเท้าของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิด
กับรองเท้าของในก๊อฟผู้ต้องหาที่ถูกจับแล้วเนี่ยค่ะ
ที่เขาถ่ายภาพกับภรรยาของเขาคุณผู้ชมลองสังเกตรองเท้า
เขาบอกว่าตอนแรกก็เฉยว่าใช่หรือเปล่าคนโพสต์นะ
ตอนแรกยังสงสัยว่าจับแพ้หรือเปล่าแต่พอดูภาพรองเท้าเอ้ยมันน่าจะใช่อยู่นะคู่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็มีข้อมูลจากคนที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะคะ
เขาบอกว่าสาเหตุที่จับคนร้ายได้เพราะภรรยาของคนร้ายนี่แหละ
เป็นคนให้เบาะแสมาโดยตลอด ครับ
ภรรยาสงสัยตั้งแต่ตอนแรกแล้วเพราะรองเท้า รูปร่าง
ตรงกับสามีตัวเองทุกสิ่งอย่าง ครับ
สามีถูกตำรวจเรียกไปสอบสวนแล้วครั้งหนึ่ง
ต้องรอตำรวจแถลงให้รู้อีกครั้ง
อันนี้คือคนโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
แต่ต้องย้ำว่าตอนนี้ภรรยาของในก๊อฟผู้ต้องหาเนี่ย
อยู่ที่ตำรวจท่องเที่ยวลบบุรี
ภรรยาบอกว่าทองคำที่ในก๊อฟไปชิงมาอยู่ที่บ้าน
และผู้สื่อข่าวรายงานล่าสุดว่าตำรวจไปค้นที่บ้านแล้วเจอทองแล้วด้วย
เจอแล้วนะฮะ เจอแล้วเดี๋ยวรอครู่เดียว
เดี๋ยวรอภาพรอการรายงานจากนักข่าวของเรา
แต่เนี่ยตามรายงานที่บอกว่าโอ้โหตอนแรกภรรยาบอกว่า
พอเห็นรองเท้าของคนร้ายก่อเหตุแล้วเนี่ย
ก็สงสัยในตัวสามีแล้วแหละ
ไปมาจะแค่สงสัยหรือว่าจะยังไง
ถูกต้องไม่รู้ว่ารู้เห็นหรือเปล่า

ต้องรอฟังต้องรอฟังจากทางเจ้าหน้าที่เขา
ท่านผู้ชมครับผู้ต้องหาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจขอ
ขออนุมัติศาลออกหมายจับ สารก็อนุมัติหมายจับมาให้
แล้วก็ควบคุมตัวไว้แล้วก็คือผู้ชายคนนี้นะฮะ
อีกคนนึงผู้หญิงนี่คือภรรยาของเขาที่ถูกสอบเข้มอยู่นะครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายประสิทธิชัยเขาแก้วหรือว่าในกอล์ฟ
แต่วันนี้เนี่ยคุณเข็มมาสอนท่านผู้ชม
ในโลกออนไลน์เขาต้องติดแฮชแท็ก
เซฟปราโมทปราโมทมายังไง ปราโมทไหนอะไรยังไง
ต้องเห็นใจเขาเลยนะ ทำไมต้องเซฟปราโมท
คืออย่างนี้ครับพอมีข่าวว่าผู้ต้องหาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี ค่ะ
ทีนี้พอบอกบางที่ก็บอกเป็นผอโรงเรียนสิงห์บุรี
ผอโรงเรียนที่สิงห์บุรีผอโรงเรียนสิงห์บุรี
ตกคำว่าที่ไปไง ไปนู่นเลยฮะ
เพราะที่ที่สิงห์บุรีเนี่ยเขามีโรงเรียนสิงห์บุรี

ท่านผู้มนุยการโรงเรียนสิงห์บุรีทีนี้ก็เลยโอ้โหโดนเลยฮะ ค่ะ
บางคนไม่ตรวจสอบไม่เช็คให้ดีก่อน
เข้าไปต่อว่าต่อขานกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะท่านภูมิในการโรงเรียนสิงห์บุรี
นายปราโมทเจริญสลุงนะครับ
อ่า วันนี้เขาต้องมาเซฟกันนะครับ

คิดว่าคือคนร้ายที่ไปก่อเหตุกราดยิงแล้วก็ชิงทอง
นักเรียนหลายคนทวิตข้อความนะฮะหรือว่าแชร์ข้อความ

ก็เต็มไปด้วยความน่ารักด้วยความเป็นห่วงท่านผอนะครับ
ในวันมารับตำแหน่งยังเอายันมาแจกนักเรียนเลย

อีกข้อความก็บอกว่าพอหนูเป็นคนดีค่ะ

บางข้อความก็เอารูปของพอปราโมท
มาเทียบให้เห็นกับผู้ต้องหาว่าคนละคนกัน
ยังไงดูข่าวแล้วขอให้แยกแยะด้วย
ไม่ใช่ผอโรงเรียนสิงห์บุรีนะคะ

ท่านผอโรงเรียนสิงห์บุรีเนี่ยไม่ใช่นะฮะ
ชื่อโรงเรียนเนี่ยมันคือโรงเรียนสิงห์บุรีไง
แต่คนร้ายเนี่ยเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ ขอให้ท่านเข้าใจตรงกันด้วยนะครับ

ถึงขั้นที่บรรดาแฟนคลับของดีเจนักร้องดัง

นี่ฮะ โอ๊ตปราโมท

ไปกันใหญ่แล้ว ไม่มีแล้วนะปราโมทตกลงคนร้ายคือนาย ประสิทธิชัยเขาแก้วนะครับ
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าทางตำรวจเองก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ร่วมมือช่วยแจ้งเบาะแสผู้ต้องสงสัยต่างๆนะคะ ครับ
การแกะรอยหาเบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายนั้นกองปราบรามต้องขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือช่วยแจ้งเบาะแสผู้ต้องสงสัยต่างๆ ครับ
นี่เทียบการเดิน เทียบการเดินของในก๊อฟผู้ต้องหาในวันแต่งงานกับวันที่ก่อเหตุกราดยิงชิงทอง ลักษณะการเดินขาแบะออกมันคล้ายกันมากเดี๋ยวลองดูนะคะนี่ อืม ครับ
เทียบการเดินดูนะคะ ใช่ค่ะ ที่เป็นวันแต่งงานใช่ไหม แล้วก็ตอนเดิน
พิเศษภายใต้ชื่อหนุมานของกองบังคับการปราบปรามนะคะตอนนี้ค่ะพันตำรวจเอกวิจักรตารมผู้กำกับการกองกำกับการสนับสนุนกองบังคับการปราบปรามหรือหน่วยหนุมานกองปราบอยู่ในสายกับเรานะคะเดี๋ยวจะคุยกันถึงวินาทีที่รวบตัวคนร้ายนะคะท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับท่านครับครับครับ ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิกับคุณเขมสรครับ ท่านผู้กำกับคะเราไม่ได้เห็นภาพตอนแบบรวบตัวแบบวินาทีรวบนะคะท่านเล่าวินาทีรวบตัวตรงนั้น
ให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ อ่าครับก่อนอื่นต้องต้องบอกก่อนนะครับก็คือ ครับ ในในการจับกุมในครั้งนี้ครับแล้วก็มีฝ่ายสืบสวนนะครับเข้าเข้าร่วมอยู่ในชุดปฏิบัติการจับกุมในครั้งนี้ด้วย
เพราะว่ามีการวางแผน operation กันมาพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่มีเฉพาะอนุมานกองปราบอย่างเดียวนะครับ
ก็เป็นการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างฝ่ายสืบสวนของกองปราบนี่แหละครับ ครับ ครับ

เจ้าหน้าที่เราไล่ตามไปยังไงบ้างคะจนสุดท้ายไปจับตัวได้เนี่ยค่ะ ครับก็
เรามีการสืบสวนอยู่ ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ค่อยมาวางแผนในการที่จะเข้าจับกลุ่มนะครับ
คือร่วมกันทั้งทั้งในส่วนของ หน่วยอนุมานนะครับแล้วก็ฝ่ายสืบสวนนะครับ
ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าในผู้ต้องหาในครั้งนี้นะครับ
นายก๊อฟนะครับก็ถ้าดูจากพฤติการนะครับ
ในการกระทำความผิดนะครับก็ เป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะอันตรายนะครับมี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
เพราะว่าต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของทั้ง

ค่ะคือล็อกเป้าตั้งแต่เมื่อไหร่คะท่านคะ

ล็อกเป้าว่าเป็นในก๊อฟเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อันนี้ในในส่วนของการสืบสวนนะครับ ก็คือจะจะเป็นในส่วนของกองกำกับการสอง
กับกองการสามกองบังคับการปราบปรามครับที่ร่วมกันสืบสวนในคดีนี้นะครับ ครับ ค่ะ
ท่านภูมิกับค่ะคือตามรายงานข่าวบอกว่าในก๊อฟเนี่ย
สารภาพว่าที่ก่อเหตุแล้วก็ต้องยิงคนตายที่ร้านทอง
เพราะว่าตัวเองอยากตายอยากถูกวิสามัน
จังหวะที่แบบไปล้อมรถแล้วก็รวบตัว
ก็ผมคิดว่าจะเป็นความคาดไม่ถึงมากกว่านะครับ
เพราะว่าเราวางแผนมาค่อนข้างจะรัดกลุ่มนะครับ
ครับซึ่งซึ่งเขาอาจจะไม่รู้ตัวมาก่อนนะครับ
ตอนที่แสดงหมายสารแล้วก็อ่านข้อหาอะไรให้เขาฟัง
ก็ รับสารภาพครับ ครับ ตามตามข้อหาตามหมายจับของศาลในกอล์ฟ
ท่าน เอ่อ ตรงนี้ก็ก็ตามตามหมายจับครับ
ในส่วนของข้อหา
ตรงนั้นก็จะเป็นเรื่องของของ

แล้วก็มีการค้นรถใช่ไหมคะ

ก็คือเป็นกระสุนถ้าพูดตรงก็เป็นชนิดเดียวกันนะครับกับ
กับที่เขาใช้ก่อเหตุนะครับ

ผมว่าเป็นความไม่ตั้งใจมากกว่า ครับ

อะไรคือหลักฐานสำคัญที่ทำให้เจ้าหน้าที่มั่นใจเลยว่า
ในคนนี้แน่เนี่ยฮะคือคนร้ายที่คลุมหมวกไอ้โม่งเข้าไปก่อเหตุ
กราดยิงแล้วก็ชิงทองที่ห้างโรบินสันที่ลบบุรีครับท่าน
ครับก็ในส่วนของของเกี่ยวกับคดีนะครับ
เดี๋ยวรอรอท่านพบตรแถลงในวันพรุ่งนี้ดีกว่าครับ

หน้าตาสีหน้าในก๊อฟเป็นยังไง
เขาพูดเขาเอ่ยปากอะไรสักหน่อยไหมคะ

ก็เขาเขาผมมองผมมองเขารับสภาพครับ
ไม่พูดเลยไม่ไม่พูดอะไรเลยเหรอคะ
ก็พูดครับไม่ไม่ใช่ไม่พูดครับก็คือพูดเกี่ยวกับการกระทำความผิด อ๋อก็อืม

ตอนนี้เราจะต้องไปขยายผลยังไงต่อบ้างครับท่าน
ก็เราก็ต้องหาพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุดนะครับว่า
ที่จะยืนยันตัวเขาเพราะว่าอ่าอย่างที่อย่างที่ทราบกันนะครับว่าอ่า
เขามีอาชีพเป็นครูนะครับแล้วก็เป็นผอโรงเรียนนะครับ
ต้นทุนผมค่อนข้างจะสูงครับเพราะฉะนั้นแล้วบางบางบาง สังคมบางกระแสก็มองว่า

ค่ะแล้วพอค่ะเชิญค่ะ
ต่อเลยครับ

มันเกินความคาดหมายของท่านภูมิกับไหมฮะ
หลังจากทำคดีมาโอ้โหโชคโชว์เลยว่าคนก่อเหตุในคดีนี้
ก็มันมันเราก็ทำไปตามพยานหลักฐานนะครับ
ก็หลักฐานไปยังไงเราก็ต้องว่าไปอย่างนั้น

ค่ะแบบนี้พอจับตัวได้แล้วเนี่ยค่ะทางหน่วยฮนุมานกองปราบเนี่ย
ให้มันชัดเจนที่สุดนะครับไร้ข้อกังขา
ดูแล้วมูลเหตุจูงใจที่เขาก่อเหตุถึงขนาดนี้
ท่านภูมิกับพอจะทราบหรือเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่า
ผู้ต้องหามีมูลเหตุจูงใจอะไรถึงต้องก่อเหตุขนาดนี้
ครับผมว่าเขายังยังยังปกปิดอะไรบางอย่างเขายังยังบอกไม่หมดนะอยู่
ผมว่ารอการสืบสวนในภาพรวมทั้งหมดก่อนดีกว่าครับ
สรุปไปมันก็เดี๋ยวก็เกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้
แต่เท่าที่ฟังนะขณะนี้เนี่ยเชื่อว่าผู้ต้องหายังไม่บอกทั้งหมดใช่ไหมฮะ

รวมทั้งคนใกล้ตัวผู้ต้องหาด้วยไหมฮะ
ก็ก็ในเบื้องต้นยังไม่มียังไม่มีข้อมูลอะไรโยงไปถึง ครับ ครับ ค่ะ
คุณท่านภูมิกับนะคะให้ข้อมูลเท่าที่เท่าที่ให้ได้นะคะ

กองปราบรามนะฮะเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยฮานุมาน

หลายท่านอาจจะแบบเอ๊ะเพิ่งได้ยินชื่อหน่วยฮานุมาน
เมื่อก่อนเราจะคุ้นชินกับคอมมันโดกองปราบนะครับ
ซึ่งจากข้อมูลของภูมิครับการกองปราบรามนะฮะ
พลโนตรีจิรพบภูริเดชนะครับ
เดี๋ยวถ้าท่านดูภาพของชุดปฏิบัติการพิเศษของกองปราบราม
ฮานุมานเนี่ยที่ไปคุมตัวในกอล์ฟวันนี้เนี่ยนะครับ

ชุดนี้เนี่ยภูมิครับการกองปราบรามบอกว่า
มีการแต่งตั้งใหม่ขึ้นมานะฮะ

เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษเพราะว่ากองปราบคอมมันโดเนี่ย
เขาไปขึ้นกับ กองบังคับการตำรวจมหาดเล็กรัชวรรลบรักษาพระองค์เก้าศูนย์สี่แล้ว
กองปราบรามก็เลยตั้งกองกำกับการใหม่
เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษขึ้นมาภายใต้ชื่อหนุมาน

ตอนนี้มีกำลังอยู่สี่สิบนายโอ้โหเขาผ่านการอบรมหลักสูตร
ต่อต้านการก่อการร้ายอรินทราชหลักสูตรอื่นเยอะนะคะ

กองปราบรามเป็นหน่วยขึ้นตรงกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยมีรหัสเรียกขานว่านารายหนึ่ง
ทีนี้ พระนารายในร่างอีกภาคหนึ่งก็คือพระราม

กองปราบรามพอตั้งหน่วยปฏิบัติการพิเศษขึ้นมา
ก็เลยเอาชื่อของทหารเอกคู่ใจของพระราม
ก็คือฮานุมานขึ้นมานี่ฮะ
ก็เป็นหน่วยฮานุมานของกองปราบราม
เพื่อวันหลังท่านเห็นหน่วยฮนุมานกองปราบไปจับผู้ร้ายที่ไหนอีก
จะได้แบบอ๋อหน่วยฮานุมานนี่เอง
ผลงานเยอะค่ะคดีดังคดีใหญ่ก็เนี่ยหน่วยฮานุมานเนี่ยค่ะ
ทีนี้ค่ะเรามาสรุปดูกันหน่อยนะคะว่า
คดีนี้หลักฐานสำคัญที่พอรวบตัวในก๊อฟได้แล้วเนี่ยนะ

อันนี้จังหวะรวบตัวมานะคะ ครับ
ตอนนี้นะครับไปดูจักรยานยนต์ก่อน โอเคค่ะ
จักรยานยนต์ที่คนร้ายขี่ไปก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
หากันตั้งหลายวันว่าหายไปไหนอ๋อเอาไปคืนพ่อตา
ใช่ค่ะไปยืมพ่อตามาใช้ก่อเหตุบอกพ่อตาว่าขอยืมไปทำธุระตอนสองทุ่ม
แล้วชาวบ้านบอกก็ยังเห็นขี่ใช้ไปมากันอยู่นั่นแหละ
ใช่ค่ะ นี่ฮะ นี่นะฮะตอนนี้ตำรวจไปยึดมาได้แล้ว
แล้วก็มีเสื้อของคนร้ายที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ
ท่านจะอาจจะแปลกใจเสื้ออะไรเนี่ย

อันนี้เป็นเสื้อด้านใน เสื้อที่อยู่ข้างใน
ส่วนนี้คือเสื้อคลุมที่คนร้ายคลุมทับเสื้อตัวเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง
ที่ตำรวจไปยึดมาได้นะฮะ
นี่นะครับเสื้อตัวข้างในกับตัวข้างนอก ค่ะ
ข้างในเนี่ยมันจะมีงงมีเหงื่อมีอะไรพวกนี้ใช่ไหม

ท่านผู้ชมครับที่ภรรยาของผู้ต้องหาเพิ่งสารภาพ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาว่าตกลงแล้วทองคำ
น้ำหนักยี่สิบแปดบาทที่ชิงกันมาได้เนี่ย
ที่ตัวในกอล์ฟไปชิงมาเนี่ยนะฮะ
เอาไปทิ้งน้ำแล้วไม่ได้ทิ้งน้ำอยู่ที่บ้าน

นี่กำลังตรวจพิสูจน์กันอยู่ว่าครบไม่ครบอะไรอย่างไร
เพราะว่าก็ต้องให้ร้านทองออโลล่าเข้ามายืนยันด้วย

ว่าที่หายไปมีกี่เส้นแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
แต่ว่าเบื้องต้นก็คือน้ำหนักรวมยี่สิบแปดบาทที่คนร้ายได้ไป
คิดเป็นเงินก็หกแสนกว่าบาทนะครับ
ที่เหลือนะฮะก็ต้องไล่ตามกันต่อนะครับ
เพราะว่าตามรายงานข่าวคนร้ายบอกว่าเผารองเท้าทิ้งไปแล้ว
มีหมวกไอ้โม่งหมวกไอ้โม่งอะไรอีกนะครับ
ที่ว่าไปผงไปเผาอะไรพวกนี้นะฮะ
เป็นว่าตอนนี้พบทองคำแล้วนะครับ
แต่จะน้ำหนักครบถ้วนตามที่ชิงไปหรือไม่

ใช่ค่ะแล้วก็รอการแถลงอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ครับ

เกาะติดบรรยากาศที่ตำรวจท่องเที่ยวลบบุรี
คุณทัศนัยโคตรทองอยู่ในพื้นที่รายงานสดเข้ามานะคะ

ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยังคงยืนอยู่ที่
บริเวณหน้าสถานีตำรวจท่องเที่ยวลบบุรีนะครับ
ที่นี่ครับตั้งแต่ช่วงค่ำมีความเคลื่อนไหวทุกนาที
คุณผู้ชมเราทิ้งจุดนี้ไม่ได้
เนื่องจากว่าเรามีบรรยายงานว่าผู้ต้องหานั้นยังคงอยู่ด้านใน
อยู่ในเรื่องของการสอบสวนของตำรวจอยู่
แล้วก็มีรายงานด้วยว่าพ่อของผู้ต้องหานั้นเดินทางมาอยู่ที่ด้านในด้วยนะครับ
พอเรามีการบรรยายงานข่าวไปเดี๋ยวตัดภาพให้คุณผู้ชมได้ดูภาพ
ประชาชนพอรู้ข่าวว่าผู้ต้องหายังอยู่ที่นี่นะฮะเนี่ยฮะ
ไม่หลับไม่นอนพากันเดินทางมาเฝ้าดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ตำรวจเองต้องมีการเสริมกำลังครับ
เพื่อไม่ให้นั้นคนเข้ามาเพราะว่าไม่อยากให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นเข้ามาด้านใน

ก็ทำให้แต่ว่าประชาชนเนี่ยยังคงอยู่นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปคุยกันหน่อยนะฮะ

ทำไมถึงยังไม่หลับไม่นอนกันมาปักหลักตรงนี้เพราะอะไรครับ
ก็มาติดตามนะครับมาติดตามคดีคนร้ายชิงทองเนี่ยครับ

เป็นที่ได้รับความนิยมไม่ใช่ความนิยมเป็นที่ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชน
เพราะเป็นคดีที่ค่อนข้างอุกอาจพอสมควร
สำหรับผู้ก่อเหตุที่เป็นถึงผู้อำนวยการครับ
ไม่ง่วงกันเลยใช่ไหมคือเกาะติดทั้งคืนเลยใช่ไหม
ประมาณนั้นครับมาจริงแล้วมารอบนี้รอบที่สามแล้วมา
มาช่วงเที่ยงช่วงบ่ายแล้วมารอบดึกอีก
ทางนี้บ้างดีกว่า ทำไมถึงยังมายืนอยู่ตรงนี้กันฮะ

มาเกาะติดสถานการณ์ว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ยังโกรธอยู่ไหม คะ โกรธกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ไหม โกรธมาก
เพราะอะไรครับ ก็ อืม พูดเลยครับ เพราะว่า
ยังอยู่ในความโกรธแค้นก็ยังพูดไม่ออกใช่ไหม
จริงแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่มัน มันมามีผลกับชีวิตของเด็กด้วย

แล้วก็คือยิ่งผู้ต้องหาให้การว่าเป็นการทำที่ว่าตัวเองอยากจะตายไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
มันยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยนะครับความความคิดของของพี่น้องประชาชน
มีความรู้สึกว่าถ้าอยากตายเขาน่าจะฆ่าตัวตายเองมากกว่า
ไม่น่ามาไล่ฆ่าคนแล้วบอกว่าเราให้ตำรวจมาวิสาวัน
มันมันย้อนแย้งกันนะครับก็เลยเป็นที่คาใจ
ก็เลยอยากที่จะมาดูตำรวจเขาแถลงข่าวว่า

คุณผู้ชมมาฝั่งนี้บ้างนะฮะนอกเหนือจากประชาชน

คันนั้นเป็นรถของภรรยาของผู้ต้องหาแต่คันนี้ครับ
ทะเบียนกไก่ต่อเต่าแปดหกสี่ศูนย์ลบบุรีเป็นรถของผู้ต้องหา
ยังมีเอกสารบางอย่างบัตรข้าราชการต่างยังอยู่ข้างใน
ตอนนี้อาจจะมีการเตรียมเคลื่อนย้ายหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะฮะ
คุณผู้ชมแต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกัน
พูดคุยกันกับอดีตลูกศิษย์ของผู้ต้องหาคือลูกศิษย์ของคุณครูก๊อฟ
เคยเรียนเมื่อสองปีก่อนเป็นคุณครูภาระนิสัยดีชอบเล่นตลกให้กับเด็กได้ดู
วันนี้เด็กตกใจมากที่ครูกลายเป็นผู้ต้องหา
เด็กต้องการจะมาดูหน้าครูของเขาแล้วเขารู้สึกอย่างไรไปฟังพร้อมกันครับ
เล่าเล่าให้พี่ฟังหน่อยเคยเจอคุณครูก๊อฟตอนไหนครับ

เคยเรียนกับครูก๊อฟไหมเป็นยังไงบ้างตอนที่คุณก๊อฟเขาสอนเราเป็นยังไงบ้าง

นิสัยดีชอบเล่นตลก

แล้วล่าสุดเคยเจอคุณครูก๊อฟเมื่อไหร่

ตอนไปเจอนั้นไปเจอทำอะไรครับ
ตอนนั้นก็จะมาเยี่ยมครูตอนที่ออกจากโรงเรียนเมืองใหม่ไปแล้ว

เจอคุณครูก๊อฟด้วย เจอที่ไหนครับ ครับ
เจอห้องห้องพระครูครับ
ห้องพักครู แล้วได้คุยกับครูไหม

ครูก๊อฟก็จะมาสอนเรื่องเรียน

พอหนูรู้ข่าวเห็นคุณครูก๊อฟในข่าวแล้วหนู
คุณผู้ชมครับตอนนี้รถของผู้ต้องหา

รวมทั้งหลักฐานอื่นเรื่องของเสื้อผ้าต่าง
มีการนำออกไปจากตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งคาดนะฮะว่าจะมีการนำไปรวมเอาไว้ที่สภ.เมืองลพบุรีครับ

อาจจะมีการนำประธานทั้งหมดนั้นไปแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพรุ่งนี้
แต่ว่าข่าวตอนนี้ยังไม่มีการคอนเฟิร์มว่าจะมีการนำตัวผู้ต้องหา
ไปร่วมแถลงข่าวที่กรุงเทพหรือไม่
เพราะเรายังคงปักหลักอยู่ตอนนี้ร่วมสี่ชั่วโมง
จากที่เราเห็นว่าผู้ต้องหายังคงอยู่ด้านใน

นั่นหมายความว่าตลอดสี่ชั่วโมงผู้ต้องหายังคงอยู่ข้างใน
แล้วคาดว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนถึงแรงจูงใจทั้งหมดในการก่อเหตุครับ
ถ้าเกิดว่ามีการเคลื่อนย้ายผู้ต้องหาหรือว่ามีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม
ผมจะรายงานกลับไปทราบทันทีนะครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากสถานีตำรวจเมืองท่องเที่ยวลบบุรีครับ
คุณผู้ชมคะจนถึงขณะนี้นักข่าวยังอยู่ที่กองปราบนะคะ

หลังจากสอบปากคำผู้ต้องหาที่ลบบุรีเรียบร้อยแล้ว

ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันพรุ่งนี้
สำหรับในก๊อฟผู้ต้องหาคดีกราดยิงชิงทองที่ลบบุรีนะคะ
ตอนนี้คุณพัชรวรินพัชรปภานันอยู่ที่กองปราบนะคะ

บรรยากาศที่กองบังคับการปราบรามกรุงเทพมหานครค่ะ
ก็ยังคงมีสื่อหลายสำนักปักหลักรอติดตามสถานการณ์นะคะ
หลังมีรายงานว่าทางตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ

จะนำผู้ต้องหามาควบคุมตัวไว้ที่นี่ในคืนนี้
ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันพรุ่งนี้ค่ะ

ก็มีสื่อหลายสำนักค่ะเข้ามาติดตาม
ซึ่งไทยรัฐทีวีก็ยังคงมาก่อติดตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ

นะคะก็จะมานำตัวมาควบคุมไว้ที่ห้องควบคุมที่บริเวณชั้นหนึ่งที่อ่า
บังคับการปราบปรามแห่งนี้ค่ะซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็เอ่อ
พบว่าทางตำรวจนั้นได้นำกล้องวงจรปิดมาติดไว้ที่ห้องควบคุมเมื่อเวลา
ยี่สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะโดยทางไทยรัฐทีวีนะคะก็สอบถามข้อมูลค่ะ
ไปยังท่านผู้บังคับการปราบปรามนะคะ
ท่านพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชค่ะท่านก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะว่าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะคืนนี้ก็เอ่อ
จะนำตัวทางผู้ต้องหามาควบคุมที่ห้องควบคุมที่กองบังคับการปราบปรามแห่งนี้นะคะ
ซึ่งพรุ่งนี้ค่ะก็คาดว่าจะนำตัวผู้ต้องหารายนี้ออกจากที่กองปราบเวลาเก้านาฬิกานะคะ
เพื่อที่จะมีการแถลงข่าวในเวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็หากว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็จะนำตัวผู้ต้องหานั้นเอ่อ
ไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลอาญารัชดาค่ะ พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองปราบปรามค่ะ อืมค่ะขอบคุณคุณพัชรวรินทร์ค่ะ
ก็เชื่อว่าหลายท่านก็คงอยากรู้เหมือนกันแล้วครับว่ามูลเหตุจูงใจที่แท้จริงแล้วผู้ต้องหาทำไปเพราะอะไร
ใช่ค่ะ ทำคนเดียวจริงหรือเปล่ามีใครร่วมขบวนการหรือไม่
พรุ่งนี้สิบโมงครึ่งแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านเปิดไทยรัฐทีวีรอฟังได้เลยนะครับ ใช่ค่ะ